ท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติ
กับผมนายธีรชัยพันธุมาศ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
พรรคที่ประชาชนหกล้านสามแสนเสียงเลือกเข้ามา
แต่ถูกยุบพรรคไปก่อนอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อวันศุกร์ที่แล้วครับ
วันนี้กับผมจะมาขออภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เนื่องจากท่านไม่เคารพและไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ
ไม่ปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ไม่มีความรอบคอบและระมัดระวังในการดำเนินกิจการต่างๆ
เพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติและประชาชนส่วนรวม
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
จงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย
ด้วยการแต่งตั้ง ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
และผมขออภิปรายไม่วางใจ
ท่านร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เนื่องจากขาดคุณสมบัติขาดคุณธรรม

ขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเข้าสู่ตำแหน่งโดยไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ
โกหก โดยทุจริตปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้ง
ในการสมัครสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรและการเข้าสู่ตำแหน่งรัฐมนตรี
ชี้แจงข้อความอันเป็นเท็จในสภาผู้แทนราษฎร
เพื่อปกปิดบิดเบือนข้อเท็จจริงข้อกฎหมายเพื่อรักษาตำแหน่งทางการเมือง
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมจะอธิบายอภิปรายในส่วนของท่านธรรมนัส

เสนอยติอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย ผมก็ติดตามมาโดยตลอด
ใน ยติการเปิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจร้อยเอกธรรมนัส
มีอยู่ทั้งหมดสี่บรรทัดนะครับ มีข้อกล่าวหาอยู่สามประเด็น
ก็คือประเด็นเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินผิดพลาดบกพร่อง
อย่างร้ายแรงล้มเหลวไร้ประสิทธิภาพขาดคุณธรรมจริยธรรม
ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นี้ประเด็นที่หนึ่ง
ประเด็นที่สองขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้าม
ในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี เข้าสู่ตำแหน่งโดยไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ
อันนี้ประเด็นที่สอง และประเด็นที่สามทำตัวเป็นผู้มีผลปกป้องพวกพ้อง
ไม่คำนึงถึงประโยชน์ประเทศชาติ มีอยู่สามประเด็น
แต่เปิดประเด็นมาปั๊บเนี่ยท่านผู้อภิปรายไปโกหกปกปิดความผิด
ซึ่งไม่มีอยู่ในสาระในการยื่นญัตติ ที่ขออภิปรายไม่วางใจครับ
คือนอกประเด็นไปเลย เพราะฉะนั้นขอให้ท่านประธานได้ควบคุมอยู่ในประเด็นด้วยครับ
ขอบคุณครับ ครับเมื่อสักครู่นี้คุณธีรชัยบอกว่า
จะอภิปรายเพื่อนำไปสู่อภิปรายนายกรัฐมนตรี ครับ อันนี้ก็เกิดขึ้นมาตอนหัวค่ำ
นึกออกไหมครับ มีท่านผู้อภิปราย อภิปรายถึง ท่านรัฐมนตรีธรรมนัส
แล้วก็บอกว่าจะไปถึงนายกรัฐมนตรีว่าแต่งตั้งคนนี้ได้อย่างไรครับ
ไปอันนั้นเพราะฉะนั้น ประเด็นที่ท่านธีรชัยจะอภิปรายก็คือต้องอภิปรายนายกโดยตรงนะครับ
ยกเว้นแต่ว่าพอนายกจบแล้ว ต่อไปนี้จะอภิปรายรัฐมนตรีธรรมนัสก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
แต่ว่าถ้าอภิปรายนายกรัฐมนตรีโดยเอาเรื่องของท่านรัฐมนตรีธรรมนัสเนี่ยเป็นบันไดไปสู่อภิปรายนายก
ก็เพียงแต่เกริ่นเหตุการณ์ย่อๆแล้วเข้าไปสู่นายกรัฐมนตรีพูดง่ายๆก็คือประเด็นใหญ่ก็อยู่ที่อภิปรายนายกรัฐมนตรี
ไม่ใช่อภิปรายท่านรัฐมนตรีธรรมนัสนะครับรัฐมนตรีธรรมนัสก็จะเป็นตอนหลังครับ
หลังจากอภิปรายท่านนายกรัฐมนตรีจบแล้วครับเข้าใจนะครับ
ครับ ครับ แล้วก็ ขออนุญาต เนื่องจากว่าเราได้ตกลงในส่วนของวิปฝ่ายค้านไว้ว่าจะอภิปรายควบคู่ไปทั้งสองท่าน
ตกลงกันว่าอภิปรายเดิมผมก็ถามอย่างนี้ครับในการประชุมร่วมกันว่าจะอภิปราย รวมสามคนสองคนหนึ่ง
ร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ยได้ครับเกริ่นเพื่อนำไปสู่ว่า
ท่านคุณสมบัติไม่ครบอย่างไรแล้วก็นายกไปตั้งคนอย่างนี้ที่
อภิปรายกันมาแล้วความจริงเรื่องนี้ก็ซ้ำนะครับ
แต่ว่าก็อนุญาตให้ปูพื้นไปได้ครับโดยมุ่งเป้าไปที่นายก
ไม่ใช่อภิปรายท่านรัฐมนตรีร้อยเอกธรรมนัสทั้งหมดนะครับ
แล้วก็ไม่ได้พูดถึงนายกเขาปิดปิดทางกันครับ
ผมครับ ตัวผมเองได้ยื่นอภิปรายท่านธรรมนัสพรหมเผ่า
บอกว่าวันนี้เนื่องจากมีการสับกันนะครับ

จึงให้กับผมนั้นขึ้นมาพูด
ไม่ว่างใจท่านร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
พร้อมกับนายกรัฐมนตรีด้วยก็ถือว่าอภิปรายทีเดียวกัน เลยเหรอครับ
ผมถาม ผู้ควบคุมเสียงฝ่ายค้านตกลงอย่างนั้นใช่ไหมครับ ใน ส่วนนี้ครับ

จะข้ามนายกรัฐมนตรีแล้วไป รัฐมนตรี

กระผมชลน่านศรีแก้วเพื่อไทยจังหวัดน่าน

เรามี ข้อที่จำเป็นต้องกลับเรียนท่านประธานว่า
การอภิปรายของเพื่อนสมาชิกที่จะอภิปรายเดิมเนี่ยนะครับ
ก็ตั้งใจว่าจะอภิปรายท่านรัฐมนตรีธรรมนัส
แต่ว่าในการตกลงกันกับเรียนท่านประธานว่าเราจะอภิปรายเป็นรายบุคคลไป

ถ้าจะข้ามไปอภิปรายท่านน้ำตรีธรรมนัฐ
ก็เกรงว่าจะเป็นการละเมิดข้อตกลงระหว่างท่านประธานกับสมาชิก
เลยมีความจำเป็นครับที่จะต้องอภิปรายนายกด้วย
อภิปรายท่านรัฐมนตรีธรรมนัสด้วย
ก็คืออภิปรายทั้งสองคนครับ

ความหมายก็คือว่าสิ่งที่จะอภิปรายตัวท่านนายก
แล้วก็พูดถึงว่าท่านนายกทำอะไรที่ไม่ชอบ
แล้วไปเกี่ยวข้องกับ ครับ แล้วก็ขณะเดียวกัน อย่างไร
ขณะเดียวกันอภิปรายท่านตรีร้อยเอกธรรมนัฐด้วยใช่ไหมครับ

ถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าเราเริ่มอภิปรายร้อยเอกธรรมนัสด้วยวันนี้นะครับ

เชิญครับเชิญท่านธีรชัยครับ

ผมขออภิปรายทั้งสองท่านเนื่องจากมีความเกี่ยวข้องกัน
และถือเป็นการอภิปรายท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าไปด้วย

สิ่งที่ผมได้ประธานกราบเรียนเมื่อตอนต้นว่า
ท่านธรรมนัสนั้นปกปิดบิดเบือนความจริง

สิ่งที่ท่านธรรมนัส ปกปิดนั้นเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจระดับโลก
นั่นก็คือท่านเคยเป็นผู้ต้องคำพิพากษาถึงที่สุด
ให้จำคุกว่าด้วย กระทำผิดกฎหมาย
ยาเสพติดในความผิดฐานผู้นำเข้าหรือผู้ค้า
ซึ่งเป็นลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญในการเข้าดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีรัฐมนตรี
และการสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
วันนี้ผมจะมาเปิดเผยความจริงให้ท่านประธาน
ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติและพี่น้องประชาชนได้ทราบ

คดียาเสพติดนั้นเป็นคดีอาชญากรรมร้ายแรงระดับโลกที่นานาชาติได้มีอายุสัญญาอนุสัญญาอย่างน้อยสามฉบับ
ทั่วโลกว่าเราให้ความร่วมมือในการปราบปรามยาเสพติด
ดังนั้นความผิดเกี่ยวยาเสพติดนั้นเป็นความผิดที่ทั่วโลกถือว่าเป็นอาชญากรรมที่ไม่สามารถให้อภัยได้
การจะนำบุคคลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด มาดำรงตำแหน่งสำคัญทางการเมือง
ให้มีอำนาจในการใช้งบประมาณ มีอำนาจในการบริหารสั่งการระดับประเทศ
เป็นอันตรายต่อประเทศชาติประชาชน
เป็นที่น่าอับอาย และเป็นที่น่ารังเกียจของทุกประเทศทั่วโลก

เคยมีเหตุการณ์เกี่ยวกับการเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย

นั่นก็คือหัวหน้าพักการเมืองพักหนึ่ง

ที่ไม่สามารถเข้าดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้
ทั้งที่มีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร
ก็เพราะว่าถูกท้วงติงจากนักข่าว สื่อมวลชนสิงคโปร์
ท้วงติงว่าท่านผู้นั้นไม่สามารถเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาได้

และต่อมาโฆษกของประเทศสหรัฐอเมริกาได้ยืนยันว่าไม่สามารถออกวีซ่าได้
เพราะสงสัยว่ามีความเกี่ยวพันกับยาเสพติด
ก็ไม่สามารถเข้าดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยได้
สำหรับท่านธรรมนัสพรหมเผ่านั้น ยิ่งกว่าเยอะ

เคยถูกศาลประเทศออสเตรเลียตัดสินว่า
มีความผิดฐานนำเข้าและค้ายาเสพติด
ถูกจำคุกที่ประเทศออสเตรเลียศาลตัดสินไว้หกปี
และจำคุกสี่ปีถูกในประเทศกลับประเทศ

จังหวัดนครสวรรค์นะครับ นั้นกราบ
ท่านประธานนะครับ ข้อมูลที่สมาชิกผู้ทรงเกียรติกำลังอภิปรายนะครับ
เนื้อหาสาระนั้นได้มีการอภิปรายไปเป็นที่ข้อยุติแล้ว
เมื่อวันพุธที่ สิบแปด นะครับ สิบแปด เดือน กันยายนปี
เมื่อข้อมูลที่อภิปรายไปแล้ว ก็ไม่ควรสามารถนำกลับมาอภิปรายได้นะครับ
งั้นขอให้ท่านประธานได้กรุณาวินิจฉัย
เพราะเป็นข้อมูลเก่าและได้อภิปรายเสร็จสิ้นไปแล้ว
เป็นข้อยุติ ไปแล้วนะ ครับ ขอบคุณ ครับเชิญเชิญท่าน นิโรธนั่งลงครับ
ไม่เป็นไรครับเชิญต่อครับเพราะว่ามันคนละยติกัน ท่านประธานที่เคารพครับ
จริงแล้วท่านคาดเคลื่อนนะครับวันที่สิบเอ็ดกันยายนตอบกระทู้สดในสภานะครับ
ไม่ใช่สิบแปดนะครับ ครับ อ่า ครับครับก็ได้ตอบ ไปแล้วเดี๋ยวก็คงจะตอบเหมือน เดิมนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับนับแต่ท่านธรรมนัสเข้าดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม หกสอง
สิ่งที่ปรากฏในสังคมไทยและสังคมทั่วโลกนั่นคือการวิพากษ์วิจารณ์จากสื่อต่างๆ
ไม่ว่าในประเทศไทย ประเทศออสเตรเลีย ในโซเชียลมีเดีย และ บี บี ซี ไทย
โดยเฉพาะที่ประเทศออสเตรเลียนั้น สื่อ เช่น
ได้รายงานข่าวเปิดโปงเรื่องราวของท่านธรรมนัสเกี่ยวกับการถูกจมถูกคำพิพากษาศาลให้จำคุกอย่าง แข็งขัน
ท่านธรรมนัสก็โต้ตอบ อย่างไม่ย่อท้ออย่างน้อยทั้งหมดมีสี่ครั้งก็คือ

แถลงต่อสื่อมวลชนประเทศไทย

ท่านตอบกระทู้ถามสดในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ปฏิเสธ

ท่านได้ชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรต่อประธานคณะกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร

ผมจะค่อยๆอธิบายทีละขั้นนะครับว่าประเด็นสำคัญนั้นมีอย่างไรบ้าง
สิ่งที่สื่อมวลชนเสนอออกมาเป็นอย่างไร
ท่านธรรมนัสปฏิเสธอย่างไร
และความจริงเป็นอย่างไร
ผมจะเล่าให้ฟังจากข้อมูลหลักฐานใหม่ครับ
ที่ไม่เคยเปิดเผยแก่สาธารณชนมาก่อน
ผมจะพิสูจน์ความจริงให้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์
ท่านธรรมนัสพรหมเผ่า
และเป็นผู้ต้องห้ามในการสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

บทบัญญัติเกี่ยวลักษณะบุคคลต้องห้ามในการสมัครสส.
และการเข้าดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี

บุคคลมีลักษณะดังต่อไปนี้เป็นบุคคลต้องห้าม
มิให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งในการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อนุที่สิบมันมีทั้งหมดหลายอนุต้องห้ามแต่ผมเอาแค่อันเดียวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องท่านธรรมนัส
ตรงนี้ขอย้ำนะครับ ไม่ได้ระบุว่าเป็นศาลไทยหรือศาลต่างประเทศ

กฎหมายว่าด้วยยาเสพติดหมายถึงกฎหมายทุกฉบับที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ประการที่สาม
ฐานเป็นผู้ผลิตนำเข้าส่งออกหรือผู้ค้า หมายถึงการกระทำของผู้ผู้กระทำที่ศาลตัดสิน
ไม่มีกำหนดระยะเวลาคำพิพากษาถึงที่สุดนั้นผ่านมากี่ปีแล้ว
ซึ่งต่างจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งใช้มีระยะเวลากำหนดแค่ ห้า ปี
รัฐธรรมนูญหกสิบนั้นแตกต่างกันมาก
อีกเรื่องนึงครับคุณสมบัติของรัฐมนตรีที่ต้องห้าม
มาตราหนึ่งร้อยหกสิบ รัฐมนตรีต้อง
อนุหก มันมีหลายอนุเหมือนกันนะครับ
ไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา เก้าสิบแปด
อนุเจ็ด ไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุกแม้คดีนั้นจะยังไม่ถึงที่สุดหรือมีการรอการลงโทษ
บทบัญญัติของมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ มีข้อสังเกตดังนี้ครับ
ลักษณะต้องห้ามตามมาตรา เก้าสิบแปด อนุหก คือ
ต้องห้ามทั้งการสมัครสสและการเข้าดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเป็นหลักการอันเดียวกันก่อน
แต่รัฐมนตรีนั้นจะมีสูงกว่าก็คือ
อนุเจ็ด ไม่ระบุว่าต้องต้องไม่ไม่ไม่เป็นผู้ต้องพิพากษาให้จำคุกแม้คดีนั้นยังไม่ถึงที่สุดคือ
ไม่ระบุว่าต้องเป็นคำพิพากษาของศาลไทยเท่านั้นจะเป็นศาลต่างประเทศก็ได้
ไม่ระบุเวลาว่าพ้นโทษมากี่ปีแล้วจะกี่ปีก็ยังต้องห้าม
ไม่ระบุว่าจะต้องเป็นคดีเฉพาะยาเสพติดแต่เป็นคดีประเภทใดก็ได้
ถ้าไม่ใช่คดีประมาทและความผิดระหุโทษ
ถ้าเคยต้องคำพิพากษาให้จำคุกถือว่าต้องห้าม
คดีถึงที่สุดแล้วหรือคดียังไม่ถึงสุดก็ต้องห้ามดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี
นี่คือมาตรฐานของรัฐธรรมนูญพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งมีมาตรฐานสูงกว่ารัฐธรรมนูญ สองพันห้า
ซึ่งกำหนดไว้เพียงห้าปีนะครับ
ก่อนจะพิสูจน์ความจริงนะครับเราตามไปนิดหนึ่งครับ
เนื่องจากท่านธรรมนัสพรหมเผ่าเคยเปลี่ยนชื่อนามสกุลหลายครั้ง
ถ้าการอภิปรายของกับผม ระบุชื่อดังต่อไปนี้
ก็ถือว่าเป็นบุคคลคันเดียวกันเพราะว่าเนื่องจากว่าหลักฐานที่ปรากฏ
จะปรากฏต่อจากนี้เป็นชื่อที่แตกต่างกันนะครับ
ถ้าปรากฏชื่อว่ามนัสโบพรม ยุทธภูมิโบพรม ยุทธภูมิพรหมเผ่า พัชระพรหมเผ่า และธรรมนัสพรหมเผ่า
ถือเป็นบุคคลคนเดียวกันเนื่องจากท่านเปลี่ยนชื่อหลายครั้ง
เรามาตามดูทีละขั้นนะครับว่าข้อเท็จจริงที่สื่อมวลชนต่างประเทศเขาวิพากษ์วิจารณ์
มันมีอะไรและท่านธรรมนัสนั้นปฏิเสธอย่างไรและความจริงเป็นอย่างไร
เขาสรุปเกี่ยวกับคดีที่ท่านธรรมนัสถูกจำคุกที่ประเทศ
ถูกพิพากษาลงโทษจำคุกที่ประเทศออสเตรเลียว่าอย่างนี้นะครับ
สำนวนข้อเท็จจริงทางคดีระบุว่ามนัส ถูกจับเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพัน
ที่โรงแรมพาลาดใกล้หาดบอนไดพร้อมผู้กระทำผิดร่วมอีกสามคน
ซึ่งเป็นคนไทยหนึ่งคน คนออสเตรเลียสองคน
เฮโรอีนของกลางนี้มีน้ำหนัก สามจุดสอง กิโลกรัม
ทางการออสเตรเลียประเมินว่าอาจมีมูลค่าสูงสุดในท้องตลาด
ขณะนั้นถึง สี่จุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย
มูลค่าตามอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันของไทยราว แปดสิบ ล้านบาท

มนัสโบพรมยอมรับสารภาพเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้า
ฐานมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องกับการนำเข้าเฮโรอีน
ในปริมาณเพื่อการค้าเข้าไปยังประเทศออสเตรเลีย
ศาลมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้า

โดยให้เริ่มนับวันรับโทษตั้งแต่วันถูกจับกุม
และจะไม่ปล่อยตัวจนกว่าจะรับโทษไปแล้วสี่ปี
จากนั้นประสงค์ให้เนรเทศออกนอกประเทศ
นี่คือข่าวที่ปรากฏในสื่อมวลชนต่างประเทศครับ
สิ่งนี้ที่ที่เหมือนกับสิ่งที่กล่าวหาท่านธรรมนัส
ในทางสื่อสารมวลชนและไปทั่วโลกและรวมทั้งในประเทศไทย
เรามาดูครับท่านธรรมนัสปฏิเสธหรือเปล่า

ผมจะแยกทีละประเด็นที่ท่านธรรมนัสปฏิเสธในที่ต่างๆ

ท่านธรรมนัสตอบกระทู้ถามสดในสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพัน
ว่า ผมไม่เคยรับสารภาพ ว่าผมขนยาค้ายาหรือนำเข้ายาเสพติด
หากเป็นข้อเท็จจริงไปเอามาเลยว่าผมสารภาพตรงไหน
นี่ท่านบอกว่าเอาสารภาพตรงไหนข้อเท็จจริงยังไงนะครับ

ผมชี้แจงหลายครั้งแล้วและยังถามอีกว่า

เขาเรียกว่า plea bargain
หรือการลองตัดสิน
เนี่ยผมก็ถูกส่งตัวไปอยู่ที่ฟาร์ม นี่คือการปฏิเสธนะครับ
คำปฏิเสธของท่าน ธรรมนัส ปฏิเสธยังไงครับ
ข้อหนึ่งคือปฏิเสธว่าไม่เคยรับสารภาพว่าขนยาค้ายาหรือนำเข้ายาเสพติด
ข้อที่สอง ไม่ได้เข้าสู่กระบวนการสอบสวนไต่สวนพยานเลยเลยถูกกักขังอยู่แปดเดือนโดยการ plea bargaining
ถูกไปอยู่ที่ฟาร์มเท่ากับปฏิเสธว่า ไม่ได้ถูกศาลพิพากษาให้ถูกจำคุกหกปี
จำคุกขั้นต่ำสี่ปีจากนั้นให้เนรเทศออกไปตามที่เป็นข่าว
นี่คือข้อปฏิเสธที่ชัดแจ้งที่ปฏิเสธในสภาแห่งนี้
เรามาดูอีกนิดหนึ่งครับว่าสิ่งที่ท่านธรรมนัสเคยปฏิเสธในสภาแห่งนี้
ท่านธรรมนัสจะพูดแล้วเหมือนกันหรือแตกต่างกันในเวลาที่เปลี่ยนไปนะครับ
เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ท่านธรรมนัสได้ทำหนังสือ
ชี้แจงเป็นหนังสือไปยังท่านประธานกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎรคือท่านเสรีพิสุทธิ์เตมีเวท
เพื่อชี้แจงเหตุผลต่างๆในการที่ถูกกล่าวหาว่าถูกจำคุกที่ศาลที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ
ท่าน ได้ ชี้แจงเป็นหนังสือในหน้าที่สามบรรทัดที่สองถึงบรรทัดที่ห้าว่า
ท่านสังเกตดูนะครับจากกล่าวเมื่อสักครู่ไม่เคยขนยาสายยาไม่เคยรับสภาพ
แต่ตอนนี้ไม่ถูกไม่เคยถูกจำคุกแต่ตอนนี้รับแล้วว่า

อะและหน้าที่สามบรรทัดที่เก้าถึงบรรทัดที่สามว่า
ในส่วนของการถูกลงโทษกับผมถูกคุมขังในเรือนจำที่ประเทศออสเตรเลียเป็นเวลา แปด เดือน
จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นกักกันและออกไปทำงานที่ทางการมอบหมาย
จนได้รับอิสรภาพเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้า
นับเป็นเวลาที่กระผมถูกจับกุมตามข่าวหนังสือพิมพ์ของออสเตรเลียเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าสามหก วงเล็บ หนึ่งเก้า

เมื่อพ้นโทษแล้วกับผมได้เดินทางกลับประเทศไทย
จากนั้นได้ยื่นขอเปลี่ยนชื่อสกุลจากเดิมเป็นพัชระพรหมเผ่า
ท่านเปรียบเทียบดูสอง สองเวลานะครับ
ท่านประธานครับ เวลาแรกชี้แจงในสภากับชี้แจงเป็นหนังสือมาที่ประธานคณะกรรมาธิการปปช.
สรุปที่ชี้แจงเป็นหนังสือนะครับความแตกต่างเป็นยังไง
เดือนมีนาคม สองห้าสามเจ็ด หนึ่งเก้าเก้าสี่ ศาลแขวงรัฐนิวเซาท์เวลส์ได้พิพากษาจำคุกเป็นเวลา หก ปี
เมื่อเดือนมีนาสองห้าสามแปดศาลอุทธรณ์รัฐนิวเซาท์เวลส์ได้มีคำพิพากษาให้ลดโทษกับผมลงสี่ปีนั่นหมายความว่ายอมรับว่าถูกลงโทษศาลตัดสินลงโทษ
นะครับ ขัดต่อที่ท่านให้การในสภาด้วย ประการที่สามยอมรับว่า
ถูก คุมขังอยู่ในเรือนจำประเทศออสเตรเลียเป็นเวลาแปดเดือน
จากนั้นเปลี่ยนเป็นกักกัน ก็แปดเดือนก็ถูกจำคุก
ยอมรับว่าถูกจำคุกแล้ว ประการที่สี่ยอมรับว่า
ในราชภาพในเดือนเมษายน สองห้าสี่ศูนย์
สองห้าสามหก แต่ อิสรภาพ สองสิบห้า เมษายน
สองห้าสี่ศูนย์ ก็คือสี่ปีพอดีตรงกับที่
ในสภากลับให้กลายเป็นหนังสือขัดกันเอง
แต่ว่าคำให้การที่เป็นหนังสือนั้นไปเจือสมกับข่าว
ที่สื่อมวลชนประเทศออสเตรเลียออก
น้ำหนักจึงน่าเชื่อถือว่าท่านธรรมนัฐนั้น
เคยต้องคำพิพากษาให้โทษจำคุกหกปี
และลดโทษลงเหลือให้จำแค่สี่ปี
ท่านโกหกในสภาแห่งนี้นะครับ
ท่านทำตัวเหมือนพินอคกิโอ ในสภาแห่งนี้
อย่าไปกระแนะกระแหนเสียดสีครับ

ซึ่งก็เท่ากับว่าท่านธรรมนัฐสารภาพแล้ว
แต่ท่านอ้างว่าได้อุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ลดเหลือสี่ปี
อันนี้เป็นประเด็นที่เป็นเท็จอยู่เหมือนกันเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าเป็นเท็จยังไง
เอาละ มันก็ถึงจุดพิสูจน์นะครับ
รัฐธรรมนูญปี หกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ รัฐมนตรีต้อง อนุเจ็ด
ไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุกแม้คดีนั้นยังไม่ถึงที่สุด
หรือมีการรอการลงโทษ ขนาดคำพูดชี้แจงในสภา
กับคำพูดที่ชี้แจงต่อคณะกับรายลักษรชี้แจงต่อ
คณะกรรมการปปชก็ชี้ชัดแล้วว่าท่านยอมรับว่าถูกจำคุกแล้วที่ประเทศออสเตรเลีย
ท่านขาดคุณสมบัติตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ อนุเจ็ดของรัฐธรรมนูญปีหกสิบครับ
ท่านจำนวนด้วยหลักฐานด้วยคำพูดของท่านเองมัดคอท่านเอง
แต่ยังไม่พอครับ ผมจะทำให้ความจริงปรากฏเพิ่มไปอีกว่า
เป็นอย่างไร ตัวผมเองนั้นเป็นประธานคณะอนุกรรมาธิการ
คณะที่สองของคณะกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร
ได้รับการมอบหมายจากคณะกรรมาธิการให้ศึกษาเรื่องการเข้าสู่ตำแหน่งรัฐมนตรี
เรื่องการถูกจำคุกคดียาเสพติดของท่านธรรมนัสพรหมเผ่าว่า

คณะอนุกรรมาธิการคณะสองใช้เวลาตรวจสอบประมาณห้าเดือนครับ
หน่วยงานในประเทศ ได้รับความร่วมมือบ้าง
ไม่ได้รับความร่วมมือมากโดยเฉพาะกระทรวงต่างประเทศ
ไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควรในในการติดต่อไปยังศาลที่ประเทศออสเตรเลีย
และหน่วยงานอื่นๆ เช่นต ตม เช่นหน่วยงานตำรวจสากลของประเทศออสเตรเลีย
เราไม่ค่อยรับความร่วมมือจากกระทรวงต่างประเทศ
หรือเป็นเพราะเราไปตรวจสอบรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้
จึงไม่ได้รับการร่วมมือจากกระทรวงต่างประเทศ
แต่เคราะห์ดีครับท่านประธานที่เคารพครับ เราไม่ละกันพยายาม
ได้ส่งหนังสือไปยังศาลอุทธรณ์รัฐนิวเซาท์เวลส์

ได้รับการตอบรับและศาลอุทธรณ์รัฐนิวเซาท์เวลส์
ก็ได้ส่งคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอุทธรณ์รัฐนิวเซาท์เวลส์
คดีเลขที่ หกศูนย์สี่สี่ทับเก้าสี่ และหกศูนย์
ในคดีของท่านธรรมนัสมายังประธานคณะกรรมาธิการปปช.
ฉบับสมบูรณ์โดยตรงเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพัน
เราได้มีการแปลโดยผู้แปลที่มีใบอนุญาตตามกฎหมายเรียบร้อย
คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอุทธรณ์รัฐนิวเซาท์เวลส์
เรียที่ส่งมาจากศาลโดยตรงไม่ใช่เป็นการจดคัดลอกมาจากศาล
ท่านท่านประธานครับ ผมขออนุญาตนิดครับ ประท้วงท่านประธานครับ
ครับ ตามข้อเก้านะครับ
ขณะนี้นะครับว่าท่านผู้อภิปรายกำลังจะอภิปราย
ซึ่งแน่ที่เป็นที่แน่นอนนะครับว่าต้องเป็นภาษาอังกฤษ
ท่านได้บอกว่ามีผู้แปลโดยได้ได้รับการรับรอง
นั้นการรับรองแอปพูฟครั้งนี้ผมอยากให้ส่งให้ท่านประธานได้พิจารณาก่อน
ก่อนที่เนื้อหาสาระนี้จะทำให้เกิดความเสียหายยากแก่การเยียวยานะครับ
ขอให้ท่านผู้อภิปรายกรุณาส่งคำแปลที่มีคำรับรองที่ชัดเจน
และเป็นสถาบันที่ได้รับการรับรองเช่นกระทรวงการต่างประเทศเป็นต้นครับ
ขอบพระคุณครับ ขอให้ประธานวินิจฉัยครับ
กับผู้อภิปรายผู้คัดค้านก็มีเหตุผลเหมือนกันนะครับ
เอาเฉพาะเนื้อหาไม่ต้องแสดง เอาหลักฐานมาให้ผมดูก็ได้ครับ อ๋อ
ท่านประธานครับเดี๋ยว ท่านเอาเนื้อหาดูผมดูประกอบได้
ได้ครับเดี๋ยวสักครู่จะจะให้ทีมงานไปส่งให้ นะครับสักครู่นะครับครับ
แต่ว่าในส่วนคำแปลแล้วก็เนื้อหาทั้งสองส่วน

เสียหายนะครับ เพราะว่าตามข้อ หกสิบเก้า เนี่ยนะครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานครับประท้วงผู้กำลังประท้วง
เชิญนั่งลงแล้วครับเพราะว่า ตามข้อบังคับการอภิปราย ยติ เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจเขายกเว้นข้อหกสิบเก้าครับ
ไม่เป็นไรครับผู้อภิปรายต้องรับผิดชอบเองถ้าเป็นการพูดเท็จ
ถึงอย่างไรก็ตามขอเอกสารนะฮะไม่ต้องโชว์ครับเพราะว่าเรายังไม่มั่นใจ
เอาให้ผมดูประกอบกันแล้วกันนะครับท่านก็พูดในเนื้อหาไป
ครับ ท่านท่านประธานครับ ผมขออนุญาตนี้ครับ
ท่านประธานครับถ้าอย่างนี้ไม่จบครับ ท่านประธานครับขออนุญาตครับ
ผมณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ครับประท้วงท่านประธานตามข้อเก้าครับ
ท่านประธานวางตัวไม่เป็นกลางเมื่อสักครู่ผู้ประท้วงเนี่ย
ท่านนั่งลงได้ครับ ผมยังไม่อนุญาตนั่งลงก่อนครับ
เดี๋ยวอยู่ลุกขึ้นมาบอกผมไม่เป็นกลางนั่งลงก่อนครับ
นั่งลงครับยังไม่อนุญาตครับ ถ้าจะมาบอกผมไม่เป็นกลางนั่งลงได้เลยฮะ
เชิญต่อครับตามที่ผมวินิจฉัยไว้แล้วครับ

เชิญนั่งลงก่อนครับแล้วผมจะอธิบาย
ถ้าท่านไม่นั่งลงผมลุกขึ้นนี่ท่านต้องนั่งลงแล้วต้องออกจากห้องนะครับ

อภิปรายได้ ถูกไหมครับแล้วอภิปราย

ตรงไหน ท่านมากล่าวหาอย่างนี้ผมก็
ไม่อดทนนะครับ ท่านยังข้องใจ
ไหมครับเชิญครับ ท่านประธานครับขออนุญาตครับผมณัฐชาบุญชัยสวัสดิ์

ท้วงเนี่ยประท้วงตามข้อไหนยัง

วินิจฉัยอย่างไรหรือถ้าผู้ที่ประ

พูดอย่างนี้ได้ตลอดหรือไม่เพราะเมื่อสัก
ผมวินิจฉัยแล้วไงครับว่า ใช้ ข้อบังคับก็ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยมันยกเว้นการนำเอกสารมาแสดง
ก็วินิจฉัยไปแล้วไงครับ ถูกไหมฮะแล้วถ้ายังคือผมถึงไม่ให้พูดนี่แหละครับ
ผมถึงบอกนั่งลง ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเข้าใจกันนะฮะ
ครับเชิญต่อครับ ท่านนิโรธนั่งนะครับ ครับผมเคารพ

ท่านประธานที่เคารพครับคำพิพากษาคำสั่งของศาลอุทธรณ์รัฐนิวเซาท์เวลส์
กำลังให้ทีมงานไปเอามาเพื่อให้ท่านได้ดูนะครับ เพราะว่าไม่ได้เตรียมมาตรงนี้นะครับ
ตอนนี้นะครับสิ่งที่ส่งมาจากศาลโดยตรงไม่ใช่การจดคัดลอกจากศาล
เหมือนที่สื่อต่างประเทศเคยนำเสนอ แต่เป็นข้อมูลใหม่ที่ศาลส่งมาให้ท่านประธานคณะกรรมาธิการปปชโดยตรง
ไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อน ผมได้ขออนุญาตท่านประธานคณะกรรมาธิการปปชคือท่านเสรีพิสุทธิ์เตมีเวท
นำข้อมูลต่างๆมาเปิดเผยในการอภิปรายไม่วางใจครั้งนี้ท่านอนุญาตเรียบร้อยแล้วครับ
อยากรู้ไหมครับว่าคำพิพากษาหรือคำสั่งนี้ได้กล่าวอะไรไว้บ้าง ผมรับผิดชอบในคำพิพากษาที่ผมอ่านไว้
ตามคำแปลที่ผู้แปลถูกต้องครับ
อ่านคำพิพากษาเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพัน
คดีระหว่างแผ่นดินกับนายมนัสโบพรมและระหว่างแผ่นดินกับนายสรศาสตร์เทียมทัศน์
เป็นการอุทธรณ์ของนายมนัสโบพรมและนายสรศักดิ์เทียมทัศน์
โดยนำมาเปรียบเทียบกับโทษจำคุกของนายคอนสแตนติโนชาวออสเตรเลีย
ผู้กระทำผิดที่โดนจับกุมพร้อมกันและผู้ร้องทั้งสอง
ต้องการอนุญาตยื่นอุทธรณ์ภายหลังระยะเวลายื่นอุทธรณ์
ไม่ต้อง ไม่ต้องขึ้นจอหรอกครับ ใน
การให้ประชาชนได้ดูด้วยครับ ให้ดูตามไปด้วยจะได้เข้าใจครับท่านประธานครับ
กรุณาให้ผมได้ทำหน้าที่เต็มที่นะครับ ในการ ทำความจริงให้ปรากฏ คือ
กรุณาเถอะครับท่านประธานครับอย่าอย่าอย่าอย่าปิดกั้นเลยครับท่าน
ตะกี้ผมวินิจฉัยไปแล้วไงครับให้
แต่ส่วนหนึ่งเราก็ขึ้นเนื้อหาให้ประชาชนพี่น้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ดูด้วย
ผม ยืนยัน ผมเป็น ประธาน อ๋อไม่เหมือนครับมันมีภาษา อังกฤษเปรียบเทียบด้วยขอให้ท่านดูนิดหนึ่งครับคือให้ผมทำหน้าที่เต็มที่เลยครับท่านครับ
อย่าอย่าปิดกั้นเลยครับขอความกรุณานะครับ

ไม่ต้องอ่านก็ได้ครับเอาสรุปเนื้อหาที่ ไม่ได้ครับ
มันเป็นเป็นเนื้อหาที่สำคัญครับ
เพราะมีการโต้แย้งอย่างละเอียดผมจำเป็นต้องอธิบายอ่านให้ชัดเจนครับ
ขอความกรุณาท่านนะครับ ให้ผมทำหน้าที่ทำความจริงให้ปรากฏเต็มที่นะครับ

โดยอ้างเหตุผลเดียวเพื่อยื่นอุทธรณ์คือความไม่เสมอภาค
เนื่องจากนายคอนสแตนติโนได้รับโทษน้อยกว่าโดยศาลอุทธรณ์ได้วินิจฉัยตัดสินดังนี้
ผู้ร้องซึ่งเป็นคนสัญชาติไทยสองคน ได้รับสารภาพว่าได้เจตนา
เข้าเกี่ยวข้องกับการนำเข้าเฮโรอีน
ผู้ร้องแต่ละคนถูกพิพากษาลงโทษจำคุกเป็นระยะเวลาหกปี
โดยกำหนดโทษเป็นระยะเวลาขั้นต่ำสี่ปีและระยะเวลาห้ามต่อยตัวอีกสองปี
ทั้งนี้ผู้ร้องทั้งสองได้ให้ความช่วยเหลือแก่ทางการ
และผู้พิพากษาที่ตัดสินได้ชี้ว่าตนได้พิจารณา ลดโทษ จำคุกรวมแปดปี
เพราะการที่ผู้ร้องได้ให้ความช่วยเหลือแก่ทางการดังกล่าวนั้น
และถูกพิพากษาลงโทษโดยผู้พิพากษาอีกท่านหนึ่ง
เขาถูกพิพากษาลงโทษจำคุกรวมสี่ปี
เป็นระยะเวลาห้ามปล่อยตัวสองปีครึ่งคือน้อยกว่า ทางท่านวนัท นะครับ
ไม่มีการชี้แต่อย่างใดว่าโทษที่กำหนดไว้แก่ผู้ร้องทั้งสองนั้นเป็นโทษที่เกินกว่าเหตุ
หรือประกอบด้วยความผิดพลาดในข้อเท็จจริงหรือหลักกฎหมาย
ทั้งนี้ผู้ร้องทั้งสองต้องขออนุญาตยื่นอุทธรณ์ภายหลังได้เวลายื่นอุทธรณ์
และเหตุผลที่อ้างเป็นเพียง เหตุเดียวเพื่อยื่นอุทธรณ์คือความไม่เสมอภาคกัน
โดยมีความเห็นว่าบทบาทของเขาในการดำเนินงานเกี่ยวกับเฮโรอีนดังกล่าวน้อยกว่าผู้ร้องทั้งสอง

ข้อสองเมื่อพิจารณาถึงเอกสารหลักฐานทั้งหมดไม่พบการประเมินข้างต้นไม่ถูกต้อง
ข้อสาม ในพฤติกรรมดังกล่าวไม่ได้มีความไม่เสมอภาคกันในลักษณะที่ต้องแทรกแซงโดยการอุทธรณ์
คำสั่ง ไม่รับคำร้องให้ขยายระยะเวลายื่นอุทธรณ์
ให้นับระยะเวลาที่ถูกกักขังระหว่างอุทธรณ์เป็นระยะเวลาจำคุกด้วย
คำพิพากษาหรือคำสั่งดังกล่าวศาลอุทธรณ์ดังกล่าวยืนยันชัดเจนว่า
นายมนัส บัวพรมและนายสอสัตย์เทียมทัศน์ได้รับสารภาพว่า
ได้เจตนานำเข้าและเกี่ยวข้องกับการนำเข้าเฮโรอีน
แตกต่างจากที่ท่านธรรมนัสปฏิเสธในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้นะครับ
คำพิพากษาสอง ทั้งสองคนถูกพิพากษาลงโทษจำคุกเป็นระยะหกปี
โดยกำหนดเป็นโทษเป็นระยะเวลาขั้นต่ำสี่ปีและเวลาห้ามปล่อยตัวอีกสองปี
ก็แตกต่างกับที่ท่านธรรมนัฐชี้แจงในสภาผู้แทนราษฎร
ว่าไม่เคยถูกต้องโทษจำคุกถูกศาล
ข้อสามทั้งสองให้ความช่วยเหลือทางทางการศาลลดโทษจำคุก
จากที่จะต้องจำคุกรวมแปดปีลดเหลือเป็นโทษ ลดโทษเป็นการลดโทษโดยสารแฝง
ไม่ใช่การอุทธรณ์ตามที่ท่านชี้แจงที่ เป็นหนังสือต่อคณะกรรมาธิการปปช.

ข้อสี่ ในคำพิพากษาไม่มีกระบวนการ plea bargaining และกักกันแปดเดือนเลย
สิ่งที่ท่านพูดนั้น ไม่ปรากฏในคำพิพากษา
แสดงว่าที่ท่านพูดในสภาแห่งนี้ว่าไม่เคยรับสารภาพว่าขนยาค้ายาหรือนำเข้ายาเสพติด
ท่านพูดไม่เป็นความจริง ขัดแย้งกับคำพิพากษา
การที่ท่านพูดว่าไม่ได้เข้าสู่กระบวนการไต่สอบสวนไต่สวนพยานใดเลย
ผมถูกขังแปดเดือนโดยการพลีบาร์เก้นเท่ากับว่าปฏิเสธไม่ได้จำคุกสี่ปี
ก็ไม่เป็นความจริง ขัดแย้งต่อคำพิพากษา
นอกจากนั้นที่ท่านธรรมนัสได้ชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษร
ต่อประธานคณะกรรมการที่การปปชว่าได้อุทธรณ์คำพิพากษา
ปรากฏว่าเมื่อเดือนมีนาคม สองห้า
ศาลอุทธรณ์รัฐนิวเซาท์เวลส์ได้มีคำพิพากษาลดโทษกับผมลงสี่ปี

เพราะการลงการพิพากษาลงโทษจำคุกเป็นเวลาหกปีโดยกำหนดโทษ
ระยะเวลาขั้นต่ำสี่ปีและห้ามต่อยตัวอีกสองปี
เป็นคำพิพากษาของศาลแขวงไม่ใช่ศาลอุทธรณ์
ตามที่ท่านมนัสธรรมนัสชี้แจงไว้แล้วก็สอนต่อ
ประธานคณะกรรมาธิการปปชครับ
ที่ท่านชี้แจงต่อสภาและเป็นหนังสือ
ก็ไม่เป็นความจริงในสาระสำคัญ
เท่านั้นยังไม่พอท่านประธานที่เคารพครับเราต้องพิสูจน์ลึกไปอีกนิดหนึ่ง
ว่าที่ท่านธรรมนัสนั้นได้ชี้แจง ทั้งในสภาและเป็นหนังสือ
มีข้อความจริงหรือไม่จริงอย่างไร

ท่านมนัสถูกศาลที่ประเทศออสเตรเลียตัดสินว่าเป็นผู้กระทำผิดกฎหมาย
ว่าด้วยยาเสพติดในความผิดฐานเป็นผู้ผลิตนำเข้าส่งออกหรือผู้ค้า

ตามองค์ประกอบของรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด อนุสิบหรือไม่
เนื้อหาในคำพิพากษาหรือคำสั่งศาลอุทธรณ์
ได้ลงรายละเอียดลึกถึงเนื้อหาของคำพิพากษาในศาลแขวง
ละเอียดมากขึ้นนะครับมาดูครับศาลลงรายละเอียดยังไงบ้างครับ
เพื่อเป็นการให้ปูมหลังในการพิจารณา สามารถกล่าวโดยสรุปได้ว่า
ผู้ร้องทั้งสองและคอนสแตนติโน บุคคลเพศชายชื่อคาราบิส
ถูกกล่าวหาว่ามีความเกี่ยวข้อง กับการนำเข้าเฮโรอีนในปริมาณมากจากประเทศไทย
โดยผู้ร้องทั้งสองแต่ละคนรับสารภาพว่า
เจตนาเกี่ยวข้องกับการนำเข้าเฮโรอีนปริมาณที่ถือว่าสำหรับเพื่อการค้า
คำพิพากษา ผู้ร้องทั้งสองคือนายมนัสและนายสรศาสตร์และนายคอนสแตนติโน
และบุคคลเพศชายชื่อนายบีทถูกกล่าวหามีเกี่ยวข้องนะครับ
เพื่อการค้านะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมดังนี้นะครับ
อ้างอิงจากคดีความผิดต่อแผ่นดินเรื่องดังกล่าวในช่วงปี สองห้าสามหก
คอนสแตนติโนและคาราบีสได้เดินทางมาที่ประเทศไทย ที่ ซึ่งทั้งสองท่าน ประธานครับประท้วงครับ
ได้พบกับผู้ จัดหาเฮโรอีนรายหนึ่งโดยผู้จัดหานั้นสังเกตได้ว่า ท่านประธานครับ ประท้วงครับ
มีความเกี่ยวข้องกับผู้ร้องทั้งสองอย่างใกล้ชิดมีความเกี่ยวข้องกับผู้ร้องทั้งสองอย่างใกล้ชิดนะครับ
และได้มีการติดต่อใช้บริการผู้ส่งของซึ่งเป็นบุคคลเพศหญิง และเธอได้นำเฮโรอีนเข้าสู่ประเทศออสเตรเลีย
ทั้งนี้ผู้ร้องทั้งสองต่างคนต่างเดินทางมาที่ประเทศออสเตรเลีย
ขออภัยครับมีผู้ประท้วงอีกแล้วครับท่านบุญสิงห์ครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมบุญสิงห์ บดินทร์รักษ์ครับ พลังประชารัฐ
ท่านประธานครับด้วยความเคารพจริงๆครับท่านที่กำลังอภิปรายเนี่ย
ปฏิบัติผิดข้อบังคับข้อ หกสิบเก้า ครับ ใส่ร้ายชัดๆ ที่กับผม อยากจะให้ข้อมูลแสดง ประกอบ
ว่าใส่ร้ายชัดๆก็คือ คือผู้อภิปรายเนี่ยอภิปรายโดยไม่เอาเอกสารฉบับจริงเนี่ย
มาแสดง เมื่อไม่เอาเอกสารเอกสารฉบับฉบับจริงมาแสดงแล้ว
แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็บอกแปลมา
แปลมาถูกต้องไม่ถูกต้องก็ไม่รู้ นะครับ
ไอ้ที่แปลเนี่ยรับรองถูกต้องไม่ถูกต้องก็ไม่รู้
ถ้าเอาเอกสารเท็จและแปลไม่ถูกต้องมาเนี่ยท่านประธานครับ
ในอดีตเนี่ยเคยเอาเอกสารเท็จแล้วก็มากล่าวเท็จในสภาเนี่ย
ทำลายผู้คนในสภาเนี่ยเกิดความเสียหายมาหลายครั้งแล้ว
ผมคิดว่าครั้งนี้ท่านประธานควบคุมครับอย่าให้มันเกิดขึ้นอีกเลยในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ครับ

ครับตรงนี้นะครับที่ขอคือมันก็มีทั้งสองฝ่าย
ฝ่ายหนึ่งก็มีข้อสงสัยว่าเอกสารเนี่ยไม่ใช่เป็นเอกสารที่ประธานได้ดูก่อน
และไม่ทราบเอกสารอะไรนะครับผมถึงได้ขอร้องว่าท่านอภิปรายในเนื้อหาได้เพราะท่านรับผิดชอบ
ตามข้อบังคับอยู่แล้วท่านต้องรับผิดชอบ
นะครับท่านก็อภิปรายในเนื้อหาไปนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ สำหรับคำพิพากษา สำหรับคำพิพากษานั้นนะครับ มา ได้ดีแล้วครับเชิญต่อ
ท่านสามารถติดตามคำพิพากษาได้จากทวิตเตอร์ของ ท่าน วิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับก็จะมีปรากฏอยู่
ในขณะนี้นะครับ นะเพื่อไม่ให้มีปัญหาแล้วก็ส่วนกำลังกำลังนำเอกสารมามอบให้ท่านประธานครับ
กำลังเดินทางมานิดหนึ่งครับในส่วนเอกสารตัวที่ได้เซ็นรับรอง
แล้วก็เป็นเอกสารที่ส่งจากศาลนะครับกำลังนำมาครับ

กรณีลักษณะ นี้มันไม่มีครับ อภิปรายก่อนตามส่งเอกสารที่หลัง ประท้วงท่านประธานครับผมขอประท้วงก่อนครับ
เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เป็นอำนาจ ประธานครับครับครับมันช่อฉนนะครับ
มันจะเสียหายนะครับท่านแล้วจะเกิดแบบการยากแก่การเยียวยานะครับ
จริงถ้าจะให้การอภิปรายเดินไปอย่างเรียบร้อยนะครับ
ก็ส่งเอกสาร ถ้าเป็นสำเนาจากศาลก็แอปพูฟมาดูว่ามีการรับรองสำเนาหรือเปล่า
แล้วท่านประธานก็ดูควบคู่ไปการอภิปรายก็ดำเนินการไป
แล้วประชาชนที่ฟังนะครับก็จะได้รับความเข้าใจ
ท่านประธาน นะประท้วงครับ ท่านยังไม่อนุญาตให้เขาพูดเลยครับไม่งั้นมันเกิดความเสียหายกับผู้ ถูกอภิปรายครับครับ

ผมประเสริฐพงศ์สอนุวัฒน์ขอประท้วงท่านประธานทำผิด
ข้อบังคับข้อเก้า ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผมขอประท้วงท่านประธานตาม ข้อบังคับข้อที่เก้าประท้วงประท้วงครับท่านประธานครับ
ผมยกมือก่อน แต่ท่านประธานไม่เรียกครับ
ท่านประธานต้อง ควบคุมการประชุม และผมขอประท้วงท่านประธานและผมขอประท้วงด้วยครับ ขอประท้วงข้อสิบเก้าท่านประธานครับ
ที่ท่านประธานเนี่ย ระงับการแสดงสไลด์
ตามข้อบังคับร้อยที่ร้อยเจ็ดสิบแปดเนี่ยนะครับ
เอกสารหรือวัตถุใดๆผู้อภิปรายจะเป็นผู้รับผิดชอบเอง
ท่านประธานครับผมคิดว่าการแสดงสไลด์
ที่เป็นหลักฐานที่เป็นคำพิพากษา
ทำให้การติดตามของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ฟังแล้วประกอบข้อเท็จจริงไปด้วยซึ่งเป็นประโยชน์
ผมขอให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ เชิญ ท่านนั่งลงเถอะครับ ก็ประธานไม่นั่น

เดี๋ยวท่านนิโรธเชิญนั่งลงก่อนครับ
ผมเข้าใจแล้วครับที่ท่านว่า อีกนิดเดียวนะครับ
ผู้อภิปรายแล้วซึ่งเข้าใจกันแล้วนะครับก็มาด้วยดี
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ประท้วงเลยครับเชิญครับเชิญต่อ
และหลังจากผู้ส่งของเดินมาถึงออสเตรเลีย
ก็ได้มีการจัดการและดำเนินการร่วมกัน
และผู้ร้องทั้งสอง ก็มีส่วนร่วมในการส่งมอบเฮโรอีนดังกล่าว
เจ้าที่ตำรวจก็เดินทางมาถึงและจับกลุ่มบุคคลทั้งสี่ไว้
ในการพิพากษาลงโทษผู้ร้องทั้งสอง

ฉัยไปแล้วนะครับ ว่า ต้องเอาเอกสารมาก่อน
ถ้าอย่างนั้นก็ให้ผู้อภิปรายหยุดก่อนเลยฮะ

ชอบครับ เชิญท่านนั่งลงครับท่านว่าไงครับ
กลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมภาคภูมิมุก
สมาชิกสภาผู้แทนจังหวัดตากเขตสามพรรคพลังประชารัฐครับ
ขออนุญาตประท้วงท่านประธานข้อเจ็ดสิบเก้าครับสมาชิก
นะครับซึ่งสมาชิกกำลังอภิปรายเนี่ย
ผมก็ยืนยันว่าใส่ร้ายป้ายสีโดยชัดเจน
ใครจะทราบล่ะครับว่าเอกสารที่เขาอ่านเนี่ยเขาอาจจะตัดมา
จริงของจริงเหมือนประเทศไทยอะครับ
ท่านจะเอาเอกสารราชการมันก็ต้องมีตาคุดมีเอกสารที่ชัดเจน
และเป็นตัวหนังสือที่เซ็นโดยไม่มีการถ่ายเอกสาร
ท่านเอาออกมาอย่างนี้ผมก็เห็นว่าผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง
แล้วถ้าไปอ่านปุ๊บความเสียหายมันเกิด
ความรับผิดชอบเกิดจริงครับแต่ประชาชนทางบ้านตอนนี้เขารับฟังเนี่ย
เขาเข้าใจคาดเคลื่อนหมดแล้วครับ
ถ้าจริงเราไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าไม่จริงอาจจะเกิดปัญหาในระยะยาวครับ
ก็คุยกันรู้เรื่องแล้วนะครับ ว่าเราให้อนุญาตให้อภิปรายได้ในเนื้อหาสาระ
ก็เหมือนทั่วไปที่มีข้อมูลต่างๆท่านก็อภิปรายไป
ตามเนื้อหาสาระที่ท่านเตรียมไว้นะครับ
เห็นว่าในการนำเข้าเฮโรอีนดังกล่าว
ผู้ร้องทั้งสองถือได้ว่ากระทำการมากกว่าเป็นเพียงผู้ขนส่งเท่านั้น
จากคำพิพากษาหรือคำสั่งดังกล่าวระบุว่า

คอนสแตนติโนและคาราบีสได้เดินทางที่ไปที่ประเทศไทย
ซึ่งทั้งสองได้พบกับผู้จัดหาเฮโรอีนรายหนึ่ง
ผู้จัดหาเฮโรอีนมีความเกี่ยวข้องกับมนัสและสรศาสตร์อย่างใกล้ชิด
ผู้ร้องทั้งสองคนมนัสและสรศาสตร์
ได้มีส่วนร่วมในการส่งมอบเฮโรอีนดังกล่าว
แก่นายคอนสแตนติโนและถูกจับกุมพร้อมกัน
สาม ศาลแขวงมีความเห็นว่าในการนำเข้าเฮโรอีนดังกล่าว
ผู้ร้องทั้งสองกระทำมากกว่าผู้ขนส่งเท่านั้น
นี่คือสิ่งที่ระบุในคำพิพากษา
ดังนั้นที่ท่านธรรมนัสปฏิเสธไม่ได้เลย
ว่าเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับผู้จัดหาเฮโรอีนในประเทศไทย
เพื่อส่งมายังออสเตรเลีย
ในคดีนี้มีส่วนร่วมในการส่งมอบเฮโรอีนดังกล่าว
แก่นายคอนสแตนติโนและคาราบิสและถูกจับกุมพร้อมกันศาลแขวงเห็นว่า
ในการนำเข้าเฮโรอีนดังกล่าวท่านธรรมนัสกระทำมากกว่าผู้ขนส่ง
ที่ท่านธรรมนัสชี้แจงตอบกระทู้สดในสภาผู้แทนราษฎร
ชี้แจงต่อประธานคณะกรรมาธิการปปชมันคือการพูดไม่จริงครับ

ทำผิดข้อตกลงนะครับ ข้อ หกสิบเก้า นะครับ

เชิญ ท่านนั่งลงเถอะครับ
จริงๆเขามีสิทธิ์ครับตามข้อบังคับ
เพียงแต่ผมขอความร่วมมือ ว่าอย่าอย่าไม่ต้องไอ้นั่นหรอกครับ
เพราะว่า ท่านอภิปรายในเนื้อหาสาระก็พอสมควร
มันก็จะประท้วงกันยังไงครับว่าเอกสารจริงไม่จริงอะไรเนี่ยนะครับ
เพราะฉะนั้นท่านอภิปรายในเนื้อหานะครับเชิญนะครับ
เชิญนะไม่เป็นไร ครับเชิญ ต่อครับครับเชิญต่อครับ ท่านประธานที่เคารพ ครับต่อนะครับ
นอกจากนั้นนะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสอง ท่านได้สัมภาษณ์ต่อสื่อนะครับท่านธรรมนัสนะครับ
ว่ามีข้อมูลจากสื่ออวตารที่พยายามโจมตีท่านเพราะเป็นเส้นเลือดใหญ่
ที่จะเอาไปหล่อเลี้ยงในหัวใจรัฐบาลจึงพยายามทุกเสียทางเพื่อขจัดท่าน
แต่ถึงปัจจุบันนี้จากกรกฎาคมหกสองยังไม่มีการฟ้อง
ข้อมูลที่สื่อต่างประเทศเสนอไปเป็นความจริง
ดังที่คำพิพากษา ที่ผมอ่านไว้สักครู่ ฟ้องไปก็แพ้
ข้อที่สอง ท่านธรรมนัสผมเชื่อว่าไม่สามารถเข้าประเทศออสเตรเลียได้
เพราะไม่มีวีซ่า เนื่องจากกฎหมายออสเตรเลียถ้าถูกพิพากษาจำคุกสองเดือนขึ้นไป
เขาไม่ออกวีซ่าให้ ท่านธรรมนัสถูกรักษาหกปี
ผมผมเชื่อว่าท่านไม่มี วีซ่าเข้าประเทศออสเตรเลียแน่นอน

ประเด็นที่สอง ท่านธรรมนัสได้โต้แย้งเป็นลายลักษณ์อักษรต่อประธานคณะกรรมาธิการปปชตามหนังสือลงวันที่ สิบสอง ธันวาคม
ในหน้าที่ห้าบรรทัศน์ที่ยี่สิบหกและยี่สิบเจ็ดว่า
กรณีตามรัฐธรรมนูญมาตราแปดสิบ เก้าสิบแปด อนุเจ็ดต้องเป็นกรณี ที่ได้รับโทษโดยศาลไทย
และกรณีตามมาตรา เก้าสิบแปด อนุสิบ ต้องการต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่ากระทำผิดก็ต้องเป็นคำพิพากษาพิพากษาของศาลไทยเช่นกัน
ท่านบอกว่าคำพิพากษาที่ถูกจำคุก ต้องใช้คำพิพากษาศาลไทยเท่านั้น
นะครับซึ่งน่าจะรวมถึงมาตราหนึ่งร้อยหกสิบด้วยมั้ง
สิบนั้นคุณสมบัติต้องห้ามก็ต้องถือว่าจำคุกศาลไทยด้วย
นะครับ ท่านก็อ้างอย่างนี้ว่าต้องเป็นศาลไทยศาลประเทศไม่เกี่ยว
เพื่อกันว่าคดีทำโทษจำคุกต่างประเทศไม่เกี่ยวกับท่าน

เรื่องนี้ผมขอถามท่านประธานไปยังท่านสมาชิก
ว่า ถ้าสมมุติว่า บุคคลคนหนึ่งเป็นครูที่ถูกจำคุกที่ต่างประเทศในคดียาเสพติด
หรือคดีข่มขืนกระทำชำเรามาสมัครเป็นครูในโรงเรียนที่ลูกเราเรียนหนังสืออยู่
เราอยากให้คุณครูนั้นสอนลูกเราไหมครับ
ผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากให้ลูกไปเรียนกับครูที่ถูกตัดสินไม่ว่าต่างประเทศหรือในประเทศเหมือนกัน
แต่นี่คือตำแหน่งการเมืองระดับรัฐมนตรีนะครับ
คนที่ต้องมาดูแลงบประมาณ ออกนโยบายต่างๆเช่นนโยบายการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
และใช้อำนาจรัฐผมถามหน่อยครับ
หัวอกคนไทยอย่างเราเนี่ยนะครับจะปล่อยให้คนแบบนี้ ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเลยหรือ
และที่ท่านได้มีโอกาสเข้าดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี
ผมถามว่ารัฐบาลชุดนี้ มีนโยบายป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอย่างชัดเจนอะไรบ้าง
หรือว่ามีแต่เบาๆ
นี่เป็นคำถามที่ผมตั้งไปท่านประธานไปยังทางรัฐบาลด้วยและท่าน ร้อยเอกธรรมนัส

คำพิพากษาของศาลที่จะต้องห้ามท่านดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี
สมัครสอสอนั้นต้องเป็น คำพิพากษาของประเทศไทยเท่านั้น

เรามาดูนะครับกฎหมายไทยเรามีพรบมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำผิด
เกี่ยวกับยาเสพติดพศสองห้าสามสี่บัญญัติ
เกี่ยวกับเรื่องในต่างประเทศไว้ดังนี้นะครับ
มาตราห้า ผู้ใดกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดแม้กระทำนอกราชอาณาจักร
ผู้นั้นต้องรับโทษในราชอาณาจักรถ้าปรากฏว่า
ผู้กระทำผิดหรือผู้ร่วมกระทำผิดคนใดคนหนึ่งเป็นคนไทย
หรือมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย
พรบมาตรการในการปราบปราม การทำผิดยาเสพติดเนี่ย
เขาระบุไว้ชัดนะถ้ามีคนใดคนหนึ่งเป็นคนไทยนะ
ทำนอกประเทศก็รับโทษในประเทศไทย
แต่กรณีนี้มีสองคนครับคือคุณมนัสและคุณสรศักดิ์
จะต้องรับโทษในประเทศไทย

ผู้ใดกระทำการใดอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้
ต้องระวังโทษเช่นเดียวกับตัวการในความผิดนั้น
สนับสนุนหรือช่วยเหลือผู้กระทำผิดก่อนหรือขณะกระทำผิด
แนะหรือติดต่อบุคคลอื่นเพื่อประโยชน์ในการกระทำผิด

แค่สนับสนุนหรือช่วยเหลือผู้อื่นกระทำผิดหรือก่อนหรือขณะทำผิด
หรือชี้แนะติดต่อบุคคลอื่นเพื่อประโยชน์ในการผิด
ก็เป็นตัวการในการกระทำผิดแล้ว
แต่จากคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ได้เขียนระบุไว้ชัดเจนว่า
ผู้ร้องทั้งสองคนมนัสและสรศาสตร์
ได้มีส่วนร่วมในการส่งมอบเฮโรอีนดังกล่าวแก่นายคอนสแตนติโนและคาราบิส
หลังจากที่ผู้ร้องทั้งสองได้ส่งมอบเฮโรอีนแก่คอนสแตนติโนและทาริบิส
เป็นเวลาสั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เดินทางมาถึง

ท่านธรรมนัสเป็นตัวการในการ ค้ายาเสพติดอย่างชัดเจน
จึงสามารถที่จะลงโทษในประเทศไทยได้

สามารถมาลงโทษที่ประเทศไทยได้

เรามาดูครับว่าเรื่องเกี่ยวคุณสมบัติ
ตามที่ท่านนั้นกล่าวอ้างหรือใช้ในคำพิพากษาที่ศาลไทยและต่างประเทศ
ตามที่กับผมกล่าวอ้าง นะครับดูว่าอันไหนจริงไม่จริง
เรามีบรรทัดฐานมาก่อนหน้าแล้วนี้แล้วในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าครับ
คณะกรรมการกฤษฎีกาเคยได้วินิจฉัยเรื่องเสร็จที่
เรื่องหารือบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ปัญหาการตีความตามมาตรา เก้าสิบหก อนุ ห้า
ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย รัฐธรรมนูญขณะนั้นคือปี สองห้าสองหนึ่ง ครับ
มาตรา เก้าสิบหก บัญญัติอย่างนี้นะครับ
บุคคลมีลักษณะดังต่อไปนี้
เป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง
คือ อนุที่ห้า
เคยต้องคำพิพากษาหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย
ให้จำคุกตั้งแต่สองปีขึ้นไป
โดยพ้นโทษมาไม่ถึงห้าปีในวันเลือกตั้ง
เว้นแต่ความผิดอันกระทำโดยประมาท
นี่นี่นี่คือบัญญัติในรัฐธรรมนูญสองหนึ่งครับ

หกสิบ นี่คือไม่กำหนดเวลานะครับ

แต่ว่าของปี หกสิบ นี่ไม่กำหนดเวลา
ถ้าจำคุกนั้นต้องห้ามทั้งหมด

เอาละครับเราเนื้อเนื้อหาดีกว่าว่า
คำพิพากษานั้นจะในประเทศหรือต่างประเทศ
คำพิพากษาหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายให้จำคุก
เป็นคำพิพากษาหรือคำสั่งให้จำคุกของศาลในประเทศใด
และบุคคลดังกล่าวเป็นบุคคลต้องห้าม
มิให้สมัครรับเลือกตั้งผู้แทนราษฎรก็เพราะเห็นว่า
เป็นบุคคลที่มีความประพฤติไม่เหมาะสม
ถ้าต้องห้ามเฉพาะการกระทำผิดในประเทศ
ไม่เกี่ยวกับการกระทำผิดในต่างประเทศ

และขัดกับเหตุผลในกรณีเช่น
ความผิดอย่างเดียวกันมีโทษอย่างเดียวกัน
ถ้าทำผิดในต่างประเทศต้องห้าม
ถ้าทำผิดในต่างประเทศไม่ต้องห้าม
ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการถูกจำคุกในประเทศหรือต่างประเทศ
ก็ต้องถือว่าบุคคลนั้นต้องห้ามไม่ให้สิทธิ์ใช้สิทธิ์
สมัครรับเลือกตั้งตามเจตนารมณ์แห่ง
มาตรา เก้าสิบหก อนุ ห้า แห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย

ข้อกล่าวอ้างของท่านนั้นถูกปฏิเสธ

สิ่งเหล่านี้ เห็นว่า
ท่านนั้น ชี้แจงโต้แย้งนั้นคลาดเคลื่อนต่อ
บรรทัดฐานที่ได้เคยตีความไว้แล้ว
ท่านกำลังปกปิดความจริงเพื่อให้ท่าน
เอาละยังไม่พอครับ เราดูประเด็นที่สามประเด็นต่อไป
ท่านธรรมนัสเคยตอบกระทู้สามสดในสภาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่า
ชีวิตผมผ่านพระราชกฤษฎีกา พระราชบัญญัติล้างมลทินมากี่ฉบับแล้ว
ท่านเป็นเจ้าที่ตำรวจนั่นคือท่านพลตำรวจโท วิษณุม่วงแพรศรี
ผู้ตั้งกระทู้ถามนะครับพรรคเสรีรวมไทยนี่ขอขอบคุณท่านที่ตั้งกระทู้ถามไว้
ผมถึงได้ทราบเรื่องนี้ ท่านคงจะรู้ว่า พระราชกฤษฎีกาหรือพระราชบัญญัติล้างมลทินเนี่ย

และท่านธรรมนัสได้ชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรต่อประธานคณะกรรมาธิการปปชตามหนังสือลงวันที่ สิบสอง ธันวาคม
ในหน้าที่ห้าบรรทัดที่สามสิบสองถึงบรรทัดที่สามสิบห้าว่า
โดยเฉพาะการถูกออกจากราชการของกระผม
ได้รับการล้างมลทินแล้วตามพระราชบัญญัติล้างมลทิน
ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มีพระชันษาแปดสิบพรรษาพศสองห้า
คุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีของผมจึงไม่ต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญ
นี่นี่ท่านท่านอ้างตรงนี้นะครับเหมือนกับว่า
เมื่อมีการพรบล้างมลทินแล้วท่านถูกล้างบริสุทธิ์ผุดพอง
ถูกลบล้างหมดแล้วสามารถเข้าดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีได้ไม่ขัด

เรามาดูครับว่าที่ท่านธรรมนัสกล่าวอ้างไว้นั้น
เหมือนล้างทุกเหมือนล้างทุกอย่างแล้วไม่ต้องห้ามการสมัครสสและดำเนินคดีนั้นจริงหรือไม่
ก่อนอื่นขอขอขอเปรียบเทียบนิดนึงครับมีกฎหมายอยู่สองเรื่องที่อาจจะ ต้องทำความเข้าใจก่อน
อันแรกคือกฎหมายล้างมลทินนะครับ
อันที่สองคือกฎหมายนิรโทษกรรม มีความแตกต่างนะครับ
การล้างมลทินนะครับคือการลบล้างโทษที่บุคคลกระทำผิด
ได้รับโทษมาครบถ้วนและพ้นโทษแล้วมีผลทางกฎหมาย
ถ้ากับบุคคลนั้นไม่เคย ได้รับโทษมาก่อน
การล้างมลทินนะครับล้างแต่โทษไม่ได้ล้างความผิดนะครับ
เรามาดูนะครับการนิรโทษกรรมนะครับ
การนิรโทษกรรมคือการกำหนดให้สิ่งที่เป็นความผิดไม่เป็นความผิดอีกต่อไป
ทำให้ผู้กระทำไม่ต้องรับผิดในทางอาญาหรือทางแพ่ง
การนิรโทษกรรมนี่คือล้างล้างการกระทำความผิดถือว่าไม่มีการต่อไป
การนิรโทษกรรมนั้นล้างได้มากกว่า ไม่ใช่แค่ล้างโทษ
แต่ท่านธรรมนัสเอากฎหมายเรื่องการล้างมลทินแต่อ้างหลักการของนิรโทษกรรมมาบอกว่าล้างหมดแล้ว
ท่านอ้างผิดครับ เขาไม่ได้นิรโทษกรรมท่าน
แต่เขาแค่ล้างมลทินล้างโทษความผิดยังอยู่
ความผิดออสเตรเลียก็ยังอยู่
บิดเบือนข้อกฎหมายให้เข้าใจคลาดเคลื่อนอีกแล้วครับ
ท่านคงทำเพื่อจะให้ท่านอยู่ในตำแหน่งต่อผมเข้าใจ
แต่อีกนิดหนึ่ง เรื่องนี้ก็เคยมีศาลปกครองสูงสุดได้เคยวางหลักไว้เช่นกัน
เพื่อตอกย้ำว่ามีตัวอย่างมาตรฐานที่ชัดเจนขึ้น
นอกจากหลักนิรโทษกรรมและล้างมลทินที่ท่านอ้างคลาดเคลื่อน
คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ออ่าง หนึ่งหนึ่งหกทับสองห้าห้า

การที่ผู้ฟ้องคดีได้รับการล้างมลทินตามพระราชบัญญัติล้างมลทิน
ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มีพระชนพรรษา แปดสิบพรรษา พศสองห้า
มีผลเป็นเพียงการล้างโทษ ล้างโทษทางวินัย

หาได้มีการลบล้างพฤติกรรมการกระทำผิด
อันเป็นสาเหตุที่ทำให้ถูกต้องลงโทษด้วยไม่

ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยไว้ชัด ว่าท่านนั้น ข้ออ้างของท่านนั้นไม่ถูกต้อง
เอาละอีกคำพิพากษาหนึ่งครับ
คำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดคดีหมายเลขแดงที่ สี่หนึ่ง

ถึงแม้จะมีพระราชบัญญัติล้างมลทินออกมาใช้บังคับ
แต่มาตราสี่ก็ถือเพียงว่าผู้นั้นไม่เคยถูกลงโทษ
แต่ไม่ได้มีผลเป็นการลบล้างคำพิพากษาศาลที่ตัดสินว่า
ผู้นั้นเคยกระทำผิดอันเป็นเหตุให้ถูกลงโทษไปด้วย
ดังนั้นพระราชบัญญัติล้างมลทินจึงไม่ได้ลบล้างการกระทำผิด
แต่ถือว่าไม่เคยถูกลงโทษเท่านั้น

ความผิดที่ออสเตรเลียท่านไม่ถูกล้างนะครับ
ความผิดที่กระทำโทษทางวินัยไม่ถูกล้างนะครับ
ท่านเข้าใจคาดเคลื่อนครับและอธิบายคาดเคลื่อน
ผมขออธิบายเพิ่มเติมนะครับกรณีนี้
ไม่ว่าเป็นเรื่องการล้างมลทินหรือนิรโทษกรรมนะครับ
เป็นการออกโดยฝ่ายนิติบัญญัติกฎหมาย

อำนาจที่ออก นั้น ก็จะ
อำนาจที่ออกกฎหมายนี้นะครับ
ก็จะบังคับเฉพาะในราชอาณาจักรไทย
จะไม่สามารถออกไปล้างมลทินหรือ นิรโทษกรรม
ข้ามไปประเทศอื่นได้เพราะเรื่องเรื่องของอำนาจรัฐ

ดังนั้นที่ท่านกล่าวอ้างว่าล้างหมดแล้ว

โทษที่ประเทศออสเตรเลียไม่สามารถถูกล้างไปได้เลย
ไม่ว่าจะเป็นล้างมลทินหรือนิรโทษกรรม
ความผิดที่ประเทศออสเตรเลียไม่สามารถล้างได้เลย
ไม่ว่าการล้างมลทินหรือนิรโทษกรรม
ดังนั้นความผิดที่ท่านเคยถูกศาลพิพากษา
ให้จำคุกหกปีแต่จำคุกสี่ปี

เพื่อการค้ายาเสพติดนั้นก็ยังคงอยู่ถึงปัจจุบันครับ

ก็ต้องห้ามท่านทั้งลงสมัครสส.

ท่านอยู่ในลักษณะต้องห้ามที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย

ครับผมจะต่ออีกนิดนึงครับเพื่อให้ความจริงกระจ่างขึ้นอีก

ผมได้ตรวจสอบประวัติการรับราชการทหารของท่านธรรมนัสพรหมเผ่า
ปรากฏว่าท่านเคยออกราชการสองครั้ง
ครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าสาม
ตามคำสั่งกลาโหมที่ เก้าแปดสี่ทับสองห้าสาม
ด้วยข้อหาขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชา

ห้า วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยาสามห้าตามคำสั่งกหที่หก
ขอกลับราชการไปสังกัดที่กองทัพเรือ
หลังจากนั้นอีกสองเดือนครึ่ง ท่านก็กลับมารับราชการที่ทัพบก
การออกราชการครั้งที่สองนะครับ สิบแปด มีนาคม สองห้าสาม
ถูกปลดออกราชการหนีราชการตามคำสั่งกลาโหมที่
และกลับคืนยศร้อยโทวันที่สี่ธันวาคมสองห้า
เรามาดูระยะเวลาการจับกลุ่มยาเสพติดที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ
วันที่ สิบห้า เมษายน สองห้า
ถูกศาลออสเตรเลียพิพากษาจำคุกหกปีแต่จำคุกขั้นต่ำสี่ปี
นับโทษจำคุกตั้งแต่วันถูกจับกุมและพ้นโทษ สิบห้า เมษายน สี่สิบ
ได้รับคืนยศร้อยโทสี่ธันวาสี่สิบ

เป๊ะคือไงครับ สิบ
ห้า สามหกถูกจับสิบห้าเมษายนสี่สิบถูกปล่อยตัว
และมีเวลาช่วงหนึ่งมาขอคืนยศร้อยโท ตอนปีสี่สิบ
มันล็อกด้วยเอกสารราชการครับ
ท่านปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าท่านถูกจำคุกที่ออสเตรเลียสี่ปี
จะบอกว่าจำคุกแค่แปดเดือนเป็นไปไม่ได้ plea bargain กักกันอะไรนี้เป็นไปไม่ได้
ท่านแถลงเท็จต่อ สภาแห่งนี้ครับ
ผมได้ไปดูต่อนะครับไม่แค่นั้นนะครับ
ผมไปดูระเบียบกองทัพบกเรื่องการขอรับราชการทหารที่เคยออกราชการ
ระเบียบกลาโหมว่าด้วยการบรรจุการโอนการบรรจุกับราชการพศ สองพัน
เขาบอกว่าข้อเก้านะครับบอกว่าบุคคลที่เคยรับราชการในกระทรวงกลาโหม
ได้ออกจากราชการไปแล้วหากประสงค์จะกลับเข้ารับราชการใหม่ต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้
ไม่เป็นผู้ที่ออกจากราชการมาจากส่วนราชการใดๆตั้งแต่สองครั้งขึ้นไป
หรือออกจากราชการด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งดังต่อไปนี้
ต้องโทษจำคุกตามคำพิพากษาของศาลในคดีอาญา
ตรงนี้น่าสงสัย ท่านกลับมาได้ยังไง
ผมดูในประวัติ ของท่านไม่มีระบุเลยว่าท่านท่านแจ้ง
แก่ ทางกระทรวงกลาโหมว่า ท่านเคย ต้องโทษ ตามคำพิพากษาให้จำคุกหกปีจำคุกสี่ปีที่ประเทศออสเตรเลีย

ทางคณะกรรมการปปชสภาผู้แทนราษฎรก็เคยเชิญ เจ้ากรมสารบัญ
เจ้ากรมกำลังพล ทหารบกทหารเรือและกองทัพไทย มาสอบถามข้อเท็จจริง
ว่าท่านเคยยื่นเคยแจ้งไหมครับว่าท่านเคยต้องคำพิพากษาจำคุก

แต่ละท่านตอบไม่ได้ครับ ไม่มีคำตอบเรื่องนี้ขึ้นมา
ตอบไม่ได้ และไม่มีปรากฏ
ท่านปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้งในการเข้าราชการว่าท่านเคยถูกจำคุกที่ประเทศออสเตรเลีย
หลอกลวงผู้อื่นด้วยด้วยแสดงข้อความเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริง
ซึ่งคนบอกให้แจ้ง จนผู้อื่นหลงเชื่อได้ทรัพย์นั้นไป
ผู้นั้นกระทำความผิดฐานฉ้อโกง
พฤติกรรมของท่านนั้นปกปิดโดยทุจริตปกปิดข้อความจริงซึ่งคนบอกให้แจ้ง
ในการขอกลับราชการทหารโดยไม่เปิดเผยว่าท่านเคยต้องคำพิพากษาให้จำคุกหกปี
และจำคุกจริงสี่ปีที่ประเทศออสเตรเลีย
เปรียบเสมือนท่านฉ้อโกงเพื่อให้ได้รับราชการครับ

ท่านธรรมนัสตอบกระทู้ถามสดในสภาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่า
ในปี สองห้าห้าเจ็ด มีการเลือกตั้งนะครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผมสมัครเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพรรคหนึ่ง

หากไม่มีการปฏิวัติรัฐประหารณเวลานั้น
ผมก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ไม่เห็นมีประเด็นที่ใครจะต้องมาโจมตีอะไรเลย
เรามาดูนะครับท่านพยายามบอกว่าปี ห้าเจ็ดสมัครแล้วปี
ต้องเหมือนกัน มันจริงไหมครับที่ท่านกล่าวอ้างอย่างนั้น
ผมได้ไปตรวจสอบหนังสือยินยอมให้เสนอตัวชื่อ
สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ
แบบสสสิบเจ็ดทับงอที่ท่านธรรมนัส สมัครรับเลือกตั้ง
ในการเลือกตั้งปี ห้าเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหก
ซึ่งท่านได้ลงชื่อรับรองไว้เรียบร้อยตามปรากฏในสไลด์นะครับ

ข้าพเจ้าขอรับรองว่า
ข้าพเจ้าเป็นผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
ขณะนั้นไม่ใช่รัฐธรรมนูญปี หกสิบ นะครับ

เนื้อหาลักษณะต้องห้ามในการสมัครสสไม่เหมือนกับรัฐธรรมนูญหกสิบ
เขาบัญญัติไว้ในมาตราหนึ่งร้อยสองเขาบอกบุคคลมีลักษณะดังต่อไปนี้
เป็นบุคคลต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

เคยต้องคำพิพากษาให้จำคุก
โดยได้พ้นโทษมาไม่ถึงห้าปีในวันเลือกตั้ง
มันต่างกับรัฐธรรมนูญหกสิบ รัฐธรรม
จำคุกในคดียาเสพติด

การต้องคำพิพากษาให้โทษจำคุกไม่กำหนดระยะเวลา
แสดงว่ามาตรฐานการเข้าดำรงตำแหน่งการสมัครสส
หรือการดำรงรัฐมนตรีนั้นสูงกว่ารัฐธรรมนูญห้าสิบ

แต่ท่านมาอ้างว่าเหมือนกันกับปีหกสอง

ท่านอ้างในปี สมัครปีห้าเจ็ด
ท่านถูกจำคุกที่ประเทศออสเตรเลียปล่อยตัวเมื่อ

ถึงการเลือกตั้งปีห้าเจ็ด

ในปีห้าเจ็ดท่านไม่ขาดครับ ประธานครับ ประท้วงครับ
แต่ ที่ ปีหกสองจะขัดหรือไม่
เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ผมจะไล่อีกทีนะครับ

ท้วงครับเชิญท่านบุญ สิงห์ครับ ดีดี ท่านประธานที่เคารพครับผมบุญสิงห์วรินทร์รักครับ
พลังประชารัฐบัญชีรายชื่อครับ
ตามข้อบังคับข้อเก้าครับ ผมฟังมาโดยตลอดนะครับ แล้วผมคิดว่าผม
แปลความไม่ผิดด้วย ผู้ที่กำลังอภิปรายเนี่ย กำลังจะยกอำนาจอธิปไตยของไทยตามมาตราสามของรัฐธรรมนูญสอง
ไปให้ประเทศออสเตรเลีย นี่สภาไทยนะครับ
อภิปรายอยู่ในสภาแห่งนี้ แต่จะยกอำนาจอธิปไตยของไทยไปให้ออสเตรเลีย
ผมฟังแล้วท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับท่านประธานต้องใช้อำนาจท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ เชิญ
ผมก็เลยอนุญาตให้อภิปรายต่อ บันทึกถ้อยคำของผู้สมัครรับเลือกตั้ง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบสสสี่ทับหกที่ท่านธรรมนัสสมัครเลือกตั้งปีสองห้าหกสองลงวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองห้า
ในเอกสารดังกล่าวมีข้อความให้ท่านธรรมนัสตอบคำถามดังนี้นะครับ
ท่านเป็นผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
และมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามเป็นผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง
ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทยและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพศสองห้าหกหนึ่งใช่หรือไม่

ข้อเท็จจริงเมื่อสักครู่ท่านเคย ถูกศาลที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ
มีพิพากษาถึงสุดที่จำคุกเกี่ยวกับคดียาเสพติดฐานผู้นำเข้าผู้ค้าหกปี
จำคุกขั้นต่ำสี่ปี ท่านไม่มีคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญได้อย่างไรครับ
มีทางเดียวคือท่านปกปิดครับ ปกปิดไม่บอกความจริงแก่กกต.
ท่านบอกว่าท่านมีคุณสมบัติครบถ้วน
ปกปิดข้อความจริงซึ่งคุณบอกให้แจ้ง
ท่านกำลังฉ้อโกงเพื่อให้ได้รับสมัครเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในปี หกสอง
รัฐธรรมนูญปี หกสิบ มาตรา เก้าสิบแปด บุคคลผู้มีลักษณะต้องห้าม
มิให้ใช้สิทธิสมัครเลือกตั้งเป็นสเป็นสสคืออนุสิบ
เคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่ากระทำผิดต่อ
กฎหมายว่าด้วยยาเสพติดในความผิดฐานเป็นผู้ผลิตนำเข้าส่งออกหรือผู้ค้า
คำพิพากษามีชัดเจนแต่ท่านไม่เอามาเอาบอกให้ปรากฏ

เรามาดูครับรับรองเท็จมีโทษยังไงครับ
กราบเรียนท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงครับ
ผมประท้วงตามข้อเก้านะครับ และขอให้ท่านประธานพิจารณา ข้อ
ว่าข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเนี่ย

การยกเว้นเนี่ยให้นำเอกสารหรือวัตถุเข้ามาอ่านได้ครับ
ไม่ได้ห้าม แต่ไม่ได้หมายความว่า ไม่ให้ส่งเอกสารหรือวัตถุ
ใดที่นำเข้ามาแสดงนั้นให้กับประธานตรวจสอบครับ
แล้วก็วรรคสองวรรคสามเนี่ยที่วรรคสองวรรคสุดท้ายเนี่ยนะครับ
บอกว่า รัฐมนตรีนายก คนอื่นที่ไม่ใช่นายกหรือรัฐมนตรีหรือสมาชิก
รับผิดชอบแค่นั้นแต่นายกรัฐมนตรีสมาชิกเสียหายไม่เป็นไร
ผมว่าท่านลองพิจารณา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ใหม่ให้ดีๆนะครับ
ท่านนิโรธผมว่าต้องชำระข้อบังคับกันแล้วครับ
แล้วนี่หนึ่งชั่วโมงบอกจะส่งเอกสารตาม ไม่เป็นไรครับนั่งลงครับนั่งลงครับ นั่งลงครับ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

ไอ้การที่ไปให้การที่คาดเคลื่อนต่อความเป็นจริง
หรือให้การเท็จในการสมัครสส.
ในปี การเลือกตั้งปีหกสองนั้นมีโทษยังไงบ้าง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพศสองห้าหกหนึ่ง บัญญัติในมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดว่า
ผู้ใดรู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง
เนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะ
ต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ได้สมัครรับเลือกตั้งหรือทำหนังสือยินยอม
ให้พรรคการเมืองเสนอรายชื่อเพื่อสมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ
ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปี
และปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท
และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งผู้นั้นมีกำหนด ยี่สิบ ปี
ในกรณีที่ผู้กระทำผิดตามวรรคหนึ่ง
เป็นผู้ซึ่งได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ให้ศาลมีคำสั่งให้ผู้นั้นคืนเงินประจำตำแหน่ง
และประโยชน์ตอบแทนอื่นที่ได้รับมาเนื่องจากการดำรงตำแหน่งดังกล่าว
ให้แก่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรด้วย
นี่คือโทษนะครับสำหรับการให้การที่เป็นเท็จในการสมัคร
รับเลือกตั้งท่านลงรายชื่อชัดเจนตามเอกสารที่ปรากฏในสไลด์
กกต รับเรื่องไปด้วยครับ ดำเนินคดีให้เรียบร้อยด้วยความเที่ยงตรงนะครับ
หากท่านไม่ปฏิบัติถือว่าท่านละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบครับ
สำหรับเรื่องการเข้าสู่ตำแหน่งต่อนะครับต่อต่อนี่นั่นคือตัว การการสมัครสสปีหกสอง
ต่อมาคือเรื่องการเข้าสู่ตำแหน่งรัฐมนตรี ของท่าน มีอะไรที่น่าสงสัย
เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับท่านประธานคณะกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎรท่านเสรีพิสุทธิ์เตมีเวทนะครับ
ได้มีหนังสือขอให้เลขาธิการคณะรัฐมนตรีจัดส่งข้อมูลเลขสารหลักฐานในการตรวจสอบประวัติและคุณสมบัติในการเข้าดำรงตำแหน่ง
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและเอกสารที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
เราได้ขอไปแล้วนะครับ สิบสาม กุมภาพันธ์
แต่ได้รับคำตอบเป็นข้อว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคล
ต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลก่อน
และให้ประสานเจ้าของข้อมูลโดยตรงก็คือ
ธรรมนัส เราไม่ละความพยายามครับ

ข้อมูลและเอกสารหลักฐานในการตรวจสอบประวัติ
และคุณสมบัติในการเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรี

สอง คำพิพากษาของศาลแขวงและศาลอุทธรณ์ที่ตัดสินคดียาเสพติดที่ประเทศออสเตรเลีย ของท่านธรรมนัสพรหมเผ่าให้ส่งภายในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบสาม
ถึงวันนี้วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสอง ท่านยังไม่ส่งเอกสาร มายังคณะกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร
ท่านกลัวความจริง หรือครับถึงไม่ส่งมา
ท่านบอกว่าท่านไปคัดคำพิพากษามาแล้ว ที่ต่างประเทศทำไมไม่ส่งครับ
แต่ถึงแม้ไม่ส่งก็คงคาดได้เพราะท่านเคยปกปิดว่าเคยต้องคำพิพากษาจำคุกคดียาเสพติด
ตอนขอกลับคืนรถย้อยโทปีสี่สิบสงสัยว่าเป็นอย่างนั้น
การสมัครรับเลือกตั้งสสปีห้าเจ็ดท่านก็ไม่ได้บอกให้ชัดเจน
แต่ท่านแต่เนื่องจากว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญนั้น เปิดโอกาสให้เลยท่านไม่ผิด
การสมัครเลือกตั้งปีหกสองท่านผิดชัดเจนท่านไม่แจ้งท่านตอบว่าท่านมีคุณสมบัติครบถ้วน
ในเรื่องการ ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี เมื่อมีเหตุการณ์ซ้ำๆสองสามครั้งอย่างนี้
ผมก็เชื่อว่าท่านก็คงจะ ปกปิดเหมือนกันว่าท่านเคยต้องโทษพิพากษา
ให้จำคุกคดีเกี่ยวกับยาเสพติดฐานนำเข้าส่งออกเพื่อการค้า หก ปี
ลงโทษจำคุกจริงสี่ปี ท่านคงไม่ได้บอกหรอกครับในการตรวจสอบ
เพราะหากท่านบอก ท่านก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแน่นอน
เพราะท่านขาดคุณสมบัติตาม รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ อนุเจ็ด
คือท่านเคยต้องคำพิพากษา ให้จำคุก

ถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
เพราะแต่งตั้งคนที่ขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้าม
การดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรี

ถ้าท่านไม่ไม่บอกท่านก็มีความผิด
ฐานแจ้งความเท็จ เป็นความผิดคดีอาญาอีก
และเรื่องนี้เมื่อปรากฏชัดเจนอย่างนี้

ตั้งคนอย่างนี้ มาเป็นรัฐมนตรีบริหารประเทศได้อย่างไร
หลักฐานชัดเจนอย่างนี้ ท่านจะอยู่ต่อไปได้เหรอครับ

ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ตั้งท่านธรรมนัส
และไม่วางใจท่านธรรมนัสที่ขาดคุณสมบัติและสัตว์ต้องห้าม
ในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีและการสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

อีกประเด็นหนึ่งสำคัญครับท่านประธาน
ซึ่งประเด็นนี้ท่านธรรมนัสเคยอ้างกฎหมายอะไรไม่รู้เต็มไปหมด

คือประเด็นสุดท้ายที่ผมจะอภิปราย
ท่านธรรมนัสได้โต้แย้งเป็นลายลักษณ์อักษรต่อ
เป็นกฎหมายออสเตรเลียอยู่สามฉบับ
ว่าท่านพิสูจน์ว่าท่านไม่ผิดว่างั้นเถอะ
ยาเสพติดนะพยายามพิสูจน์พยายามหาทางพิสูจน์ให้ได้

การมีเฮโรอีนไว้ในครอบครอง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม
ถือเป็นปริมาณเพื่อการธุรกิจ
ไม่มีการกำหนดโทษจำคุกขั้นต่ำ
แต่ถ้ามีเฮโรอีนตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ กรัม

จะมีโทษจำคุก ยี่สิบห้า ปี

ถือเป็นปริมาณเพื่อการลอบขนย้าย
จะมีโทษจำคุกสูงสุด สิบ ปี
อ้างกฎหมายว่าเป็นไปตาม

แต่อ้างกฎหมายไม่ระบุว่าปี

ทำไมอ้างกฎหมายไม่ไม่ไม่มีปีคศอะไร

และสามารถบัญญัติกฎหมายภายหลังได้
เช่นเดียวกับประเทศในเครือจักรภพอังกฤษ

หรือระบบลายลักษณ์อักษร

จากที่ท่านเขียนต่อเป็นข้อจุดสองว่า
กับผมถูกจับเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้า
ตามข่าวปรากฏมีการค้นพบเฮโรอีนของกลางจำนวน สามจุดสอง กรัม
หากกับผมถูกดำเนินคดีในข้อหาผลิตนำเข้าส่งออก
หรือผู้ค้าซึ่งเฮโรอีนจำนวน สามจุดสอง กิโลกรัมดังกล่าว
จะทำให้กับผมต้องถูกจำคุกตลอดชีวิต
แต่ตามข้อเท็จจริงปรากฏว่ากับผมเดินทางกลับประเทศไทยเมื่อเดือนเมษายน
พร้อมกับเข้าราชการใหม่ในปีเดียวกันแสดงว่ากับผมถูกจำคุกสี่ปี

จึงเป็นการพิสูจน์ว่าความผิดที่กระผมถูกศาลแขวงแห่งรัฐนิวเซาท์เวลส์พิพากษาจำคุกนั้น
ไม่ได้เกี่ยวกับการครอบครองหรือมีไว้เพื่อจำหน่ายซึ่งเฮโรอีน
เป็นยาเสพติดร้ายแรงแต่เป็นการจำคุกในข้อหา
ไม่แจ้งเจ้าหนี้ทราบว่ามีการกระทำผิดตาม Crime Act หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ มาตรา สาม
ปรากฏสิ่งที่ส่งมาด้วยลำดับที่สามที่กล่าวมาข้างต้น
พอดีโชคดีครับ ในคณะอนุกรรมาธิการปปชคณะสองของผม
มีนักกฎหมายที่จบต่างประเทศอยู่หลายคนเลย
จบปริญญาโทปริญญาเอกที่ต่างประเทศอยู่เยอะ

ข้อสงสัยแรกก็คือว่าที่ท่านอ้างมาตรา
ไม่ระบุปีมันเป็นข้อสงสัยพิรุธอย่างยิ่ง

เราไปตรวจสอบกฎหมายจากลิงก์ของสำนักงานที่ปรึกษารัฐสภาแห่ง

ออกหลังจากที่ตัดสินจำคุกท่านในปี สองห้าสามเจ็ด
ท่านเอากฎหมายหลังจากที่ออก มาอ้างกฎหมายที่หลัง

มาตรา สามศูนย์สอง ของกฎหมายดังกล่าว
เพิ่งปรากฏเพิ่มเติมในปี สองศูนย์ศูนย์ห้า หรือ สองห้าสี่
พอมาดูข้อเท็จจริงปรากฏว่าท่านธรรมนัสถูกจับเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน หนึ่งเก้าเก้าสาม หรือ สองห้าสาม

ตรงนี้ คือท่านชี้แจงโดยปกปิดปีกฎหมายที่ออกบังคับใช้
หลังจากท่านท่านถูกศาลพิพากษาตัดสินไปแล้ว
มาตราสามศูนย์สอง ออกในปีสองศูนย์ศูนย์
บัญญัติเพิ่มเติมมาหลังจากที่ท่านพ้นโทษไปแล้วแปดปี

ท่านปกปิดเหมือนหลอกลวงคณะกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
นึกว่าเขาไม่รู้เหรอครับเขาตรวจสอบได้

เอาละ ท่านที่ท่านอ้างเพิ่มเติมก็คือว่า
ถูกศาลแฝงโดยเวรจำคุกนั้นไม่เกี่ยวกับการครอบครอง
หรือมีไว้เพื่อจำหน่ายเฮโรอีนเป็นยาเสพติดร้ายแรง
แต่ถูกจำคุกในข้อหาไม่แจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบ
ว่ามีการกระทำผิดตาม Crime Act

คณะอนุกรรมาธิการสองคณะสองปปชได้ตรวจสอบเพิ่มเติมครับ
มาตรา สามหนึ่งหก Crime Act หนึ่งเก้าศูนย์
ไม่ใช่กฎหมายที่บังคับใช้กันทั้งประเทศ
ไม่ใช่กฎหมายที่ใช้กับยาเสพติด

เพราะคำพิพากษาของศาลมีคำพิพากษาจำคุกท่านธรรมนัสแปดปี

จำคุกอย่างน้อยสี่ปีจึงปล่อยตัวได้
แต่กฎหมายที่ท่านอ้าง ไม่เกี่ยวกับยาเสพติดเป็นเรื่องคดีอื่นทั่วไป

สูงสุด ห้า ปีเท่านั้นไม่ใช่ แปด ปี
ดังที่ศาล นำมาพิพากษาและลดโทษเป็นหกปี
เมื่อผมดูในคำพิพากษาก็ไม่ปรากฏว่าศาลได้ พิพากษาในข้อหาที่ท่านยกขึ้นอ้าง
ท่านอ้างกฎหมายบิดเบือนอีกแล้วครับ
เอากฎหมายที่ไม่จริงมาอ้างแบบลอยๆอ้างแบบ คาดเคลื่อนอย่างมากเลย
ผมไม่อยากจะใช้คำว่าอ้างมั่วๆนะครับ
แต่ท่านอ้างได้คลาดเคลื่อนจริงๆ
นอกจากนั้น ท่านได้อ้างในหนังสือชี้แจงต่อประธานกรรมาธิการปปชในหน้าที่สองบรรทัดที่ยี่สิบ ถึงบรรทัดที่ยี่สิบสามว่า
ผลการสอบสวนเจ้าหน้าที่เชื่อว่ากับผม ไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการขนย้าย หรือครอบครองเฮโรอีนจำนวนดังกล่าวเพื่อจำหน่าย
เพราะกระผมเพิ่งเดินทางมาถึงและกระเป๋าที่ค้นพบก็ไม่ใช่กระเป๋าที่กระผมนำติดตัวมา จึงไม่ได้นำเดินคดีกับผมในข้อหาครอบครองเพื่อจำหน่ายยาเสพติดตาม Crime Act หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ซึ่งเป็นกฎหมายที่ใช้บังคับกับทุกรัฐในออสเตรเลีย
มันเป็นบทบัญญัติความผิดเกี่ยวกับเงื่อนไขที่ศาลสามารถกำหนดโทษให้แก่ผู้กระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติด คำสั่งของรัฐเกี่ยวกับหนังสือเดินทาง
และการกระทำให้สารเสพติดถูกจัดส่งทางไปรษณีย์
ซึ่งไม่ตรงกับข้อโต้แย้งของท่านธรรมนัสที่อ้างว่า
เป็นเรื่องเกี่ยวยาการขนย้ายหรือครอบครองเฮโรอีน
ท่านอ้างกฎหมายคลาดเคลื่อนอีกแล้ว

ท่านนึกว่าคนอื่นเขาตรวจสอบไม่ได้หรือไง
เรามาดูนะครับในคำพิพากษายืนยันชัดเจนว่า
ผู้ร้องซึ่งเป็นคนสัญชาติไทยสองคน
ได้รับสารภาพว่าได้เจตนานำเข้า
และเกี่ยวข้องกับการนำเข้ายาเฮโรอีน
ผู้ร้องแต่ละคนถูกพิพากษาลงโทษ

โดยกำหนดโทษเป็นระยะขั้นต่ำสี่ปี

ทั้งนี้ผู้ร้องทั้งสองได้ให้ความช่วยเหลือแก่ทางการ

ตนได้พิจารณาลดโทษรวมหกปี
เพราะการที่ผู้ร้องได้การช่วยเหลือแก่ทางการ

ว่ามีการกระทำผิดตาม Crime Act หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ มาตรา สามหนึ่งหก
แต่ระบุชัดเจนว่าผู้ร้องทั้งสอง

ได้เจตนานำเข้าและเกี่ยวข้องการนำเข้าเฮโรอีน
ท่านธรรมนัสจำนนด้วยหลักฐานอีกแล้วนะครับ
ท่านอ้างกฎหมายเองที่ไม่มีในคำพิพากษา

หลอกลวงท่านประธานคณะกรรมาธิการปปชอีกครั้งแล้วนะครับ
ผมอยากให้ท่านดูในจอนิดหนึ่งครับท่านธรรมนัสครับ
ท่านเคย อ้างว่าไม่เคยถูกจำคุก

ภาพนี้เป็นภาพของเรือนจำพาร์คลี่ที่ประเทศออสเตรเลีย

ผ่านไปยังท่าน ผ่านประธานไป

สิ่งที่ท่านเคยอยู่มาสี่ปี

ผมเชื่อว่าการได้อยู่ที่นี่สี่ปีเนี่ย
มันคงทำให้มีความทรงจำที่หนักแน่นทั้งสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดี

ท่านต้องการดำรงตำแหน่ง สมัครสสดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี

แต่ความจริงย่อมเป็นความจริง
และวันนี้ความจริงเปิดเผยในสภาแห่งนี้

ว่าท่านไม่เหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี
เพราะท่านมีคุณสมบัติต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญ

ที่ผมอภิปรายมาทั้งหมดทั้งห้าประเด็น
มันเป็นข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานที่ปรากฏชัดว่า
ท่านธรรมนัสนั้นบิดเบือนปกปิดความผิดตัวเอง
เพื่อให้อยู่ในตำแหน่งสสรัฐมนตรี
เป็นการขาดคุณธรรมและไร้จริยธรรม ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต
และขาดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี
รวมถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เข้าสู่ตำแหน่งรัฐมนตรีโดยไม่ชอบรัฐธรรมนูญ
ท่านประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
ท่านก็ได้แต่งตั้งบุคคลที่มีคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามในการดำรงดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี
และการสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ท่านร่วมกันแต่งตั้งคนที่ไม่ควรจะแต่งตั้งเพราะขาดคุณสมบัติ
ท่านประธานครับ ผมขอฝากไปยังท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติ
เพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีของสภาแห่งนี้ให้เป็นหลักและเป็นที่เชื่อมั่นของประชาชน
ว่าสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ ยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง
ไม่แบ่งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลถูกเป็นถูกผิดเป็นผิด
เมื่อความจริงปรากฏชัดเจนเช่นนี้
ขอให้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้โปรดร่วมกันไม่ไว้วางใจ
ท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่ตั้ง
ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
และไม่ไว้วางใจท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยครับ
สำหรับตัวผม ผมไม่ไว้วางใจท่านรัฐมนตรีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับ
ท่านจะรอผู้อภิปรายอีกท่านหนึ่งและตอบทีเดียวหรือท่านจะตอบก่อนครับ
ท่านประธานครับขออนุญาตตอบทีเดียวแล้วกันตอบตอนนี้เลยฮะ
ครับเชิญครับท่านรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ
กระผมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
และในฐานะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดพะเยาเขตหนึ่งพรรคพลังประชารัฐ
กับผมขออนุญาตท่านประธานตอบ
คำชี้แจงคำอภิปรายของท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎ

คุณธีรชัย สังกัดพรรคที่เพิ่งถูกยุบไปครับ
ในเรื่องของการที่ท่านตั้ง ยติในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ในตัวกระผม ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรี
ซึ่งสาระสำคัญผมก็นั่งฟังมา ชั่วโมงครึ่ง
ถึงเรื่องข้อกล่าวหาที่ท่านกล่าวหาว่าผม ขาดคุณสมบัติ
และลักษณะต้องห้ามในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี
เข้าสู่ตำแหน่งโดยไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ

กระผมแทบไม่เชื่อเลยว่าผมจะได้ยินคำอภิปรายจาก
ท่านสมาชิก ซึ่งผมดูประวัติแล้วก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ในระดับปริญญาโท แต่สิ่งสำคัญที่สุดท่านจบ
เนติบัณฑิตไทย วงเล็บนิติศาสตร์
เนติ บัณฑิตยสถานสภา ซึ่งถือว่าก็เป็นผู้ที่มีคุณวุฒิ
และเป็นผู้ที่มีความรู้และความช่ำชองทางด้านกฎหมาย

อยากจะกราบกราบเรียนท่านประธาน ด้วยความเคารพว่า
ตามรัฐธรรมนูญฉบับที่ แห่งราชอาณาจักรฉบับ ปี สองพัน
ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญที่ตราขึ้น
โดยมีวัตถุประสงค์ในการบังคับใช้เป็นกฎหมายหลัก
ที่ใช้ภายในประเทศไทย

เป็นเรื่องของอำนาจอธิปไตยเหนือดินแดน

การปกครองในระบอบประชาธิปไตย

ระบุชัดเจนว่าเป็นของปวงชนชาวไทย
ซึ่งบรรยัติไว้ในมาตราสามแห่ง

ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ
อำนาจที่ผมกล่าวนี้ก็คืออำนาจ

และอำนาจตุลาการ
โดยพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจ
นั้นทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาล
ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ

ผมอยากจะชี้แจง
ถึงแม้ว่าจะมีความรู้ทางด้านกฎหมายนิดหน่อย
แต่ก็ถือว่าเคยร่ำเรียนมาพอสมควร
อยากจะกราบเรียนท่านถึงอำนาจแรกคืออำนาจ บริหาร
อำนาจบริหาร รัฐธรรมนูญกำหนดชัดเจนว่า
เป็นอำนาจของปวงชนชาวไทยที่จะเลือกตัวแทน
ขึ้นมาเป็นตัวแทนของเขา

ซึ่งอำนาจนี้จะบริหารโดยคณะรัฐมนตรี
ดังนั้นในการบริหารราชการแผ่นดิน
มติของคณะรัฐมนตรี
ของประเทศใดๆของรัฐใดๆ
ย่อมมีผลบังคับใช้เฉพาะประเทศนั้นๆและรัฐนั้นๆ
คงเป็นไปไม่ได้หรอกครับท่านประธานครับ
ที่เราจะใช้มติคอรมอของประเทศไทย
ไปบังคับใช้กับประเทศเพื่อนบ้าน

หากเราเอามติของคณะมนตรีประเทศออสเตรเลีย
มาบังคับใช้กับการบริหารราชการแผ่นดินบ้านเรา

เพราะมันขัดกับ อำนาจอธิปไตยเหนือดินแดน

อำนาจต่อมาคืออำนาจนิติบัญญัติ
ซึ่งเป็นอำนาจที่ปวงชนชาวไทย
ตัวแทนขึ้นมาเพื่อตราหรือออกกฎหมาย
เพื่อบังคับใช้รัฐนั้นๆหรือประเทศนั้น
นั้น ดังนั้นกฎหมายต่างๆที่บังคับใช้
ของรัฐใดก็ต้องมีผลเฉพาะรัฐนั้น
เราจะเอากฎหมายของประเทศสหรัฐอเมริกา
หรือแคนาดาหรือประเทศออสเตรเลีย
มาบังคับลงโทษ
ผู้กระทำความผิดที่เป็นคนไทยในลักษณะไทยไม่ได้
เพราะเราก็มีกฎหมายของเรา
ก็เช่นเดียวกันครับคือในเรื่องของอำนาจอธิปไตยเหนือดินแดน

หากคู่กรณีมีข้อตกลงในการบังคับใช้กฎหมาย
ของต่างประเทศกับคดีของตัวเอง
คู่ความจะต้องนำสืบให้ศาลได้เห็น
เพราะสารไทยถือว่าเอากฎหมายต่างประเทศ
มาเป็นเพียงข้อเท็จจริงที่คู่ความจะนำสืบ
ไม่ใช่เอาข้อกฎหมายที่ศาลรู้

ซึ่งมีตัวอย่างในคำพิพากษาฎีกา

และคำพิพากษาศาลฎีกาคำพิพากษาฎีกาที่
ซึ่งผมคงไม่ต้องอ่านสาระสำคัญของคำพิพากษาศาลของศาลฎีกา
ที่ผมกล่าวมาเพราะผมจะนำตัวอย่างทั้งสองคดี
นำเสนอท่านประธานหลังจากที่ผมอภิปรายจบ

อำนาจสุดท้ายคืออำนาจ ตุลาการ
ได้แก่อำนาจในการพิจารณา พิพากษาอรรถคดีต่างๆ
รวมถึงผลของคำพิพากษาที่จะผูกพันคู่ความตามรัฐธรรมนูญมาตราที่
อนุสิบหรือวงเล็บสิบตามที่ผู้อภิปรายพยายามจะอ้างอิงอยู่
นั่นหมายถึง ใช้เฉพาะคำพิพากษา ที่สุดโดยศาลไทยเท่านั้น
อันเป็นหลักอธิปไตยเหนือดินแดนของตัวเอง

มีกฎหมายที่ระบุชัดเจนว่า
ถ้าคู่กรณีหรือ คู่สัญญาของแต่ละประเทศ
มีข้อตกลงที่จะยอมรับเอาคำพิพากษาของประเทศอื่นมาบังคับใช้ในกฎหมายไทย
จะต้องบรรยัติไว้อย่างชัดเจนในกฎหมาย
เช่น พระราชบัญญัติกฎตรวจคนเข้าเมืองปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราสิบสองวงเล็บสิบ
ที่บัญญัติไว้ว่าห้ามมิให้คนต่างด้าวที่เคยรับโทษจำคุกโดยพิพากษาศาลไทย
หรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายหรือคำพิพากษาศาลต่างๆศาลประเทศศาลต่างประเทศ
เว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดลหุโทษ
หรือความผิดอันกระทำโดยประมาท
หรือความผิดที่ยกเว้นโดยกฎกระทรวง เข้ามาในราชอาณาจักร
ดังนั้นหากไม่ได้บัญญัติไว้โดยชัดเจนแล้วเมื่อกล่าวถึงคำพิพากษา ในกฎหมายไทย
ย่อมหมายถึงคำพิพากษาของศาลไทยเท่านั้น

ผมนั่งฟังผู้อภิปรายมา
ก่อนที่จะมานั่งฟังก็ตื่นเต้นว่าเขาจะมีอะไรเด็ดไหม

นำเข้าสู่การอภิปรายของผู้อภิปรายเนี่ย
มีญาติพี่น้องที่อยู่ทางบ้านส่งมาให้ผมดู

ขอเรียนตามตรงแล้วผมไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไรเลยนะครับ

สิ่งที่ผู้อภิปรายพยายามอภิปราย เมื่อสักครู่นี้นะครับ
เอกสารที่ท่านบอกว่าหมัดเด็ดหมัดเด็ด

อยากจะกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า
กระผมทำหนังสือลงวันที่ สี่ ตุลาคมปี
เรียนถึงปลัดกระทรวงต่างประเทศ
เรื่องขอความร่วมมือในการตรวจสอบคำพิพากษา
ศาลแขวง และศาลอุทธรณ์รัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย
เกี่ยวกับการดำเนินคดีร้อยโทพัชระพรหมเผ่า
สิ่งนี้ส่งมาด้วย หนึ่งหนังสือพิมพ์ลงวันที่สิบสี่กันยายน
ผมขออนุญาตอ่านในเนื้อหาสาระที่ผมทำถึงปลัดกระทรวงต่างประเทศ
โดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ เตมียเวท
สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย
ได้แถลงข่าวเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่า
ข้าพเจ้า ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ได้ถูกศาลออสเตรเลียตัดสินลงโทษจำคุกสี่
ปี ซึ่งไม่ถูกต้องตรงตามข้อเท็จจริง
และทำให้ข้าพเจ้าได้รับความเสียหาย
ข้าพเจ้าจึงใคร่ขอความกรุณาท่านได้โปรดมอบหมายให้เอกลักษณ์
เอกอัครราชทูตประจำประเทศออสเตรเลีย
ดำเนินการคัดสำเนาคำพิพากษา ศาลออสเตรเลียซึ่งประกอบด้วย
คำพิพากษาศาลแขวง
รัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลียลงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม
ปี
ประเทศออสเตรเลีย ลงวันที่ สิบ มีนาคม

สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และขอความกรุณาท่านได้โปรดส่งเอกสารสำเนาคำพิพากษาศาลออสเตรเลีย
ดังกล่าวให้กับข้าพเจ้าเป็นกรณีเร่งด่วนเพื่อนำมามอบให้กับประธานรัฐสภา
ในการประกอบพิจารณาต่อไป จึงได้เรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา
และขอขอบคุณท่านมาณโอกาสนี้ด้วยขอแสดงความเคารพนับถือ
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
อยากจะกลับเรียนท่านประธาน บอกไปถึงผู้อภิปรายว่า
ผมไม่ได้มีความตื่นเต้นกับหลักฐานที่ท่านพูดเลย และผมก็ได้
รับคำตัดสินทั้งสองศาลซึ่งอยู่ในมือของกระผม
นั่นนั่นคือคำพิพากษา ศาลเมื่อตัดสิน
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพัน
สาระสำคัญผมเชื่อว่าท่านยังไม่มี
เพราะผมยืนยันว่าเป็นการตัดสิน
แบบลองตัดสินหรือ Pre-sentence
หรือมีการเจรจาก่อนเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีแบบลูกขุน
ท่านไม่รู้และไม่เข้าใจสาระสำคัญของกฎหมายออสเตรเลีย
โดยเฉพาะมลรัฐนิวเซาท์เวลส์ ท่านก็พูดเปล่าเปล่าเปล่าเปล่าเปล่าเปล่า
ผมขอชื่นชมว่าท่านพูดได้เร็วมากครับ
ในคำตัดสินเนี่ยครับเดี๋ยวผมก็จะโชว์ให้ท่านดูเหมือนกันว่า
สาระสำคัญของศาลแขวงเขาว่ายังไง

ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานว่า หลักฐานที่คนที่แปลให้ท่านน่ะ

แต่สำหรับของผมชัดเจนครับ
ผู้แปลนะครับผู้เชี่ยวชาญ
ของศาลสถิตยุติธรรมของศาลยุติธรรม

ไม่อยากเอ่ยชื่อท่านแต่ถ้าสงสัย
มาขอรับที่ท่านประธานได้ด้วยเดี๋ยวผมจะส่งมอบให้ท่านประธาน
เอกสารที่ผมมีกับเอกสารที่ท่านมี ผมมีมากกว่าท่าน
ส่วนคำพิพากษา อีกฉบับหนึ่ง
เป็นคำพิพากษา ลงวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อย สามสิบแปด หรือปี
สาระสำคัญนะครับเหมือนกันหมดที่ท่านอ่านนะครับ
ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า
แม้กระทั่งในเรื่องข้อกฎหมายของกฎหมายอาญา
รัฐนิวเซาท์เวลส์และประเทศออสเตรเลียที่ท่านพูดถึงเนี่ย
ผมไม่ได้กล่าวอ้างลอยๆผมมีหลัก ผมมีข้อบังคับ
มีข้อกฎหมายที่จะมาชี้แจงท่านประธาน ท่านประธานครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่สาระต่างๆขออนุญาต ขึ้น ให้ ท่านประธานและเพื่อนสมาชิก
ให้เห็นข้อกล่าวหาว่าผมถูกดำเนินคดีในข้อกล่าวหาอะไร
ท่านฟังผู้อภิปรายแล้วลองมาฟังผมบ้าง

ข้อกล่าวหาเขาระบุชัดเจน นะครับ

ว่าผมรับสารภาพว่ายังไง ท่านไปแปลยังไงครับ คำว่า
Pre guilty being knowingly concerned ท่านไปแปลว่าเจตนานำเข้า
ยาเสพติด สำนักงานไหนนะครับแปลให้ท่าน
ขออนุญาตท่านประธานครับผมขออนุญาตโชว์ ฉายขึ้นจอหน่อยครับ

เอา wording เหมือนที่คุณธีรชัยเอาโชว์เมื่อสักครู่

ก่อนที่จะโชว์บนจอนะครับ ขออนุญาต กราบเรียนท่านประธาน
อีกครั้งหนึ่งว่า ผู้อภิปรายบอกว่าผม
ไม่เคยดำเนินคดีกับใครเลย ท่านข้อมูลท่านผิดแล้ว

นักข่าวที่ผมก็ไม่มั่นใจเพราะผมได้ทราบข่าวว่ามี
บุคคลบางกลุ่มจ้างให้เขาไปทำเนี่ยครับซึ่งเขาจะมา
รับสารภาพกับผมเนี่ยนะครับผมได้ฟ้องดำเนินคดี
ยาเขาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหก
สอง นะครับโจทก์คือนายธรรมนัส พรหมเผ่าโดยนายบุญ
ชัย นะครับผู้รับอำนาจ ฟ้องจำเลย นางสาวอิสริยา
พลายทองพลายทองแย้มจำเลยที่หนึ่งและนายนพพร
วงอนันต์จำเลยที่สอง แต่นอกจากนั้นผมเคยแจ้ง
ความดำเนินคดีกับผู้อภิปรายผมด้วยซ้ำไป ผม
ไม่อยากเอาความจริงเลยมาพูดในสถานที่อย่างนี้
ท่านประธานว่า นะครับ ท้ายสุดก็มาอ้อนวอนให้ผมถอนแจ้งความ
ไม่ทราบใครนะครับผมไม่ขอเอ่ยนาม หลายท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
ที่ถูกผมฟ้องร้องนะครับ ท่านบอกว่าท่านรับผิดชอบเอง
ไม่เป็นไรครับขณะนี้ผมตั้งวอลลุ่มอยู่ที่จังหวัดพะเยา
ผมไม่ได้โกรธนะครับ แต่เมื่อ ท่านประธานที่เคารพครับ
ขออนุญาตท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงครับผม
ธีรชัยพันธุมาศท่านพาดพิงถึงกระผม
บอกว่าแจ้งความแล้วว่าผมไปขอร้องให้ให้ถอน
ไม่เป็นความจริงครับ ผมไม่เคยคุยกับท่านเลยเดี๋ยวก่อนครับ
ท่านธีรชัยครับ
ฝ่ายๆก่อนแล้วใช้สิทธิ์พาดพิงได้ตอนหลังครับ
กติกาเราเป็นอย่างนั้นครับ คือสวนกันไปสวนกันมา
ก็พาดพิงกันทั้งคืนเลยครับ เดี๋ยวให้ท่านรัฐมนตรีตอบชี้แจง
ถ้าพาดพิงถึงท่านและเสียหายเดี๋ยวท่านก็ลุกขึ้นมาชี้แจงได้ครับ

ท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ
ใครประท้วงครับเชิญครับ ครับ
ผมอดิลานาลีอิสฮะครับ พลังประชารัฐจังหวัดยะลาครับ
อนุญาตประท้วงท่านประธานครับข้อเก้าครับผม
ทางรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีร้อยเอกธรรมนัสกำลังชี้แจงนะครับ
ตลอดระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงเศษที่ฟังทางผู้ยื่นญัตติได้อภิปรายนะครับ

ขณะนี้เป็นเวลาของทางท่านรัฐมนตรีกำลังจะอภิปรายนะครับ
ควรจะให้โอกาสท่านรัฐมนตรีชี้แจง
และ นำเสนอพยานหลักฐานนะครับต่อที่ประชุมแห่งนี้

เดี๋ยวถ้าท่านรัฐมนตรีพูดจบ
ถ้าท่านคิดว่าพาดพิงถึงท่านและเสียหาย ในกรณีไหน

ท่านประธานครับ เชิญครับ
ผมปริญญาช่วยเกตกีรัตน์ครับ พรรคที่ ประชาชนเลือกมาหกล้านกว่าถูกยุบไปเมื่อไม่กี่วันมานี้ครับ
ผมขอประท้วงท่านรัฐมนตรีนะครับที่ ข้อบังคับที่ข้อหกสิบเก้านะครับ
ข่มขู่อภิปรายวกวนนะครับตอบให้ชัดๆไปเลยนะครับตรงคำถามนะครับ
อย่าใช้แบบฟ้องนั้นฟ้องนี้แล้วมาฟ้องตรงนี้หรือไม่ฟ้องนะครับไม่
ไม่ต้องอย่างนั้นนะครับให้ชัดกันไปเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ผมฟังเรื่อยๆตลอดนะครับฟังติดตามอยู่ตลอด ก็ยังไม่มีการข่มขู่นะครับ
อภิปรายเป็นชั่วโมงกว่า ให้ท่านอธิบายไปเลยครับอดทนฟังหน่อยครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับ
ครับ ต้องขอ อนุญาตอภิปรายต่อนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ

ผมขออนุญาตยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า
ซึ่งณเวลานั้นนะครับตอนที่ผมชี้แจงต่อท่านคณะกรรมการคณะกรรมาธิการปปช.
ผมยังไม่รับนะครับรายละเอียด
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเกือบสามสิบปีนะครับผมจำไม่ได้หรอกว่าผมอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์
แต่รู้อย่างเดียวว่าผมอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายน ปี สองพัน
และกลับประเทศไทยเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ รวมกัน สี่ ปี
ขออนุญาตยืนยันท่านประธานอีกครั้งหนึ่งว่า สาระสำคัญ ของ ข้อกล่าวหา
ท่านประธานครับดังปรากฏข้างหน้านะครับในบนจอ
แต่การแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย
มันแปลผิดกันโดยสิ้นเชิง
อะไรที่แปลว่าเจตนา นำเข้า ยาเสพติดให้โทษ
สำนักงานไหน สำนักแปลไหนนะครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับท่านประธานครับ
การที่จะแปลจากกฎหมายต่างประเทศโดยเฉพาะเป็นภาษาต่างประเทศเนี่ย
ให้แปลเป็นภาษาไทยต้องใช้ผู้ที่มีความรู้
ที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายด้วยนะครับ

ผมไม่ได้รับสารภาพว่าผมเป็นผู้นำเข้า
ส่งออก จำหน่าย และผลิต
สิ่งเสพติดให้โทษประเภทเฮโรอีน
อยากจะกราบเรียนท่านประธานอีกครั้งหนึ่งว่า
กฎหมายที่ผมเอานำมาอ้างนี่นะครับ

ในประเทศออสเตรเลีย
ว่าด้วยผู้กระทำความผิด
ฐาน นำเข้า ส่งออกผลิตและขายและจำหน่าย
ซึ่งมีโทษสถานเดียวครับท่านประธานครับ
ผมยืนยันเลยว่าโทษจำคุกตลอดชีวิต
หรือปรับ เจ็ดพันห้าร้อย หน่วยโทษ

ผมจะอ่านให้ฟังก็ได้ครับท่านประธานครับ

ผู้รับรองคำแปลก็เป็นที่มีที่มาที่ไปที่น่าเชื่อถือได้นะครับ

ว่าด้วยการค้ายาเสพติดที่ถูกควบคุมในเชิงปริมาณเพื่อพาณิชย์
เป็นบุคคลที่ลักลอบสารเสพติด
และสารเสพติดดังกล่าวเป็นยาเสพติดให้โทษที่ถูกควบคุม
และมีปริมาณที่ถือว่าเป็นปริมาณเพื่อพาณิชย์
และมาตรา สามศูนย์ห้าจุดสาม ก็เช่นเดียวกันว่า

ยาเสพติด ที่ถูกควบคุมในเชิงปริมาณเพื่อการพาณิชย์
ระบุชัดเจนว่าโทษคือจับจำคุกตลอดชีวิต
และปรับหรือปรับ เจ็ดพันห้าร้อย หน่วยโทษหรือทั้งจำทั้งปรับ

จำนวนเฮโรอีนปริมาณ สามจุดสอง กิโลกรัม
หากผมเป็นผู้ถูกลงโทษโดยศาลออสเตรเลียตามข้อกล่าวหาที่ผู้อภิปรายพยายามจะชี้แจง ต่อท่านประธาน
ผมตายชาตินี้แล้วเกิดมาชาติหน้าผมต้องติดคุกอีกรอบหนึ่ง
ในมูลฐานความผิดดังกล่าว
แต่ท่านประธานครับ ความผิดของผมเนี่ยนะครับ
นั่นหมายความว่าเป็นความผิดฐาน
รู้ ว่ามีผู้กระทำความผิด
ท่านประธานครับ กฎหมายเขาก็ระบุชัดเจนครับ
พระราชบัญญัติ เกี่ยวกับอาชญากรรม

เขาระบุชัดเจนว่า บุคคลใดปกปิดการกระทำความผิดอาญา
ซึ่งประกอบด้วยวรรคหนึ่งผู้ใหญ่วรรคสองบุคคลที่ชักชวน
โทษจำคุกสองปีถึงเจ็ดปี
หากผู้กระทำความผิดมีอัตราโทษตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป
ท่านประธานครับผมเสียดายผมเตรียมมาแล้วแต่ว่าไม่สามารถเอาขึ้นโชว์ได้นะครับ
สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับท่านประธาน
เป็นข้อเท็จจริงว่าผมไม่ได้ถูกดำเนินคดีในข้อหาที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ไม่มีใครรู้ดีเท่าผมหรอกครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตผม

ผมเดินทางออกนอกราชอาณาจักรไทยครั้งแรกในชีวิตก็คือวันที่ สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก
ผมเดินทางไปประเทศออสเตรเลียณนครซิดนีย์
เพื่อเดินทางไปตามที่เพื่อนคู่คดีคือนายสรศักดิ์เทียมชัด
ซึ่งเดินทางไปประเทศออสเตรเลียก่อนหน้านั้นแล้วตั้ง
ท่านไม่ได้อ่านรายละเอียดในคำพิพากษานี่ประเด็นนี้
บุคคลผู้หญิงคนนี้นำสิ่งเสพติดเข้า ประเทศออสเตรเลียในจำนวน สามจุดสอง กิโลกรัมและถูกจับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โฆษีครับ
ความผิดมันสำเร็จไปแล้วตั้งแต่วันที่แปดเมษายนปีสองพัน

สิ่งที่ผมทราบมาที่ผมพยายามจะอุทธรณ์
เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับคนไทยที่ถูกกระทำโดยกฎหมายออสเตรเลียคือ
บุคคลที่จ้างผู้หญิงไทยขนสิ่งเสพติดเข้าไป
คนหนึ่งนายมาริโอถูกศาลตัดสินสองปีครึ่ง
อีกคนหนึ่งศาลออสเตรเลียยกฟ้องและไม่มีการอุทธรณ์
ท่านไปหาสาระสำคัญในคำตัดสินเลยว่า
ศาลตัดสินโดยอ้างว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดของรัฐนิวเซาท์เวลส์
อ้างว่าเป็นเฮโรอีน สามจุดสอง กิโลกรัมมันคือแป้ง
ด้วยความโง่เขลาของผมไงครับ
ด้วยความอ่อนประสบการณ์ของผมไงครับ
เห็นเพื่อนคู่คดีไปลองตัดสิน
ในข้อหาที่ว่าเกี่ยวกับรู้ว่ากระทำความผิดแล้วไม่แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรับทราบ

ผมอยู่มาตั้งแปดเดือนแล้วเกือบปี
ถ้าทนอยู่อีกสักสองปีกว่าหรือสามปีมันคงไม่ตายหรอก

แต่ถ้าต่อสู้เรายังไม่รู้เราจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรา
ขนาดคู่คดีเขายังได้รับโทษแค่สองปีครึ่ง

สื่อบางสำนักนะครับผมต้องใช้คำว่ารับจ้างเลยนะครับ

ที่แฉครั้งแล้วครั้งเล่าเดินทางไปประเทศออสเตรเลีย
มีเงินไปพักที่ประเทศออสเตรเลียเหรอครับ

และสื่อสำนักนี้โจมตีแต่รัฐบาลโจมตีแต่สถาบัน

ผมบอกว่าผมถูกล็อกอัพหรือจำคุกเนี่ย
คำว่า lock up นี่คุณไม่เคยเห็นคุกประเทศออสเตรเลียมันเป็นยังไง
เดือน ผมโกหกตรงไหนล่ะครับ
และหลังจากนั้นผมส่งไปอยู่ที่เมืองโอบรอน
ที่มีไว้เพื่อให้นักโทษวัยชะกัน
ที่มีกระทำความผิดและหูโทษ

ผมอยู่ในฐานะที่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ทางด้าน
เรียนทางด้านการทหารเขาให้ไปฝึกเด็ก
และให้ไปทำงานในฟาร์ม ผมไม่ถูกขังในเรือนจำ

ประมาณแปดเดือนถึงสิบสี่เดือนผมจำไม่ได้นะครับ

ทำประโยชน์ให้เขา เขาถึงส่งผมกลับมาที่
แบบไหนเป็นที่กักขังใคร
คุณเอาแต่มันมันมันมันมัน
สถานที่กักขังวัยชะกันที่พร้อม
ที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ข้างนอก
นั่นหมายถึงว่า ตั้งแต่วันจันทร์
ถึงวันศุกร์ตื่นเช้ามาก็ไปทำงานข้างนอก
สำหรับคนที่มีงานทำหากใครไม่มีงานทำก็

ผมไปสมัครงานที่บริษัทบริษัทหนึ่ง
และผมก็ได้รับความไว้วางใจ
จากเจ้าของบริษัทซึ่งเป็นชาวอินเดีย
แต่มีสัญชาติเป็นออสเตรเลีย
ครอบครัวนี้จ้างผมให้เป็นผู้จัดการ
ขาย วัสดุที่เกี่ยวกับการก่อสร้าง
วัสดุที่เกี่ยวกับการใช้ในการทำความสะอาด
กระดาษทิชชู่ยาทำความสะอาดต่างๆ
ผมไปทำงานที่บริษัท

แต่ผมไม่อยากเข้ารายละเอียด
แต่วันนี้จำเป็นต้องพูดถึงรายละเอียดครับ

ศุกร์เสาร์

ซึ่งมีพี่น้องคนหัวดำ หรือคนเอเชีย อาศัยอยู่เยอะ
ดังนั้นสิ่งที่ผมกราบเรียนท่านประธานไปทั้งหมดคือข้อเท็จจริง
สิ่งที่ผมทราบมาเพราะความโชคดีที่ผมมีโอกาสไปรับประทานอาหาร
กับท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่งเคยทำงานอยู่ในหน่วยปราบปรามยาเสพติดของประเทศสหรัฐอเมริกา

ทั้งสองคนรวมทั้งท่านด้วย

คนเราจะพิสูจน์ ว่ามีกระบวนสันดาน
ที่เป็นโจรโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
มันพิสูจน์ไม่ยากหรอกครับท่านประธานครับ

ก็ดูดิครับตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายนปี สองพัน
ลงมาในตรวจสอบกับหน่วยงานของรัฐ
ซึ่งมีเยอะแยะยิ่งกว่าตาสับปะรด
ไม่ว่าปปส ปส หน่วยงานยาเสพติดของตำรวจสากลเยอะแยะไปหมด
ตรวจสอบสิครับว่าร้อยโทพัชระพรหมเผ่ามีพฤติกรรมอย่างนี้ไหม

เมื่อเดินทางกลับมาจากประเทศออสเตรเลีย
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายนปี สองพันห้าร้อย

ลองไปตรวจสอบข้อมูลทางราชการสิครับว่า
ผมเคยเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหม

ยาเสพติด
ผมยอมรับว่าตรงนี้มันเป็นจุดบอดหรือตราบาปที่มันติดตัวผมตลอดชีวิต

หากผมได้มีโอกาส
ที่จะเข้าไปกำกับดูแลเกี่ยวกับการปราบยาเสพติด

ธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ย เป็นคนยังไง

ด้วยข้อกฎหมาย และข้อเท็จจริง
ที่ผมกราบเรียนท่านประธานไปนะครับ
ซึ่งท่านผู้อภิปรายได้ ชี้แจงต่อท่านประธานถึง

คำวินิจฉัยของคณะกรรมการกฤษฎีกา

โดยศาลประเทศออสเตรเลีย
เป็นเรื่องเสร็จที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แต่จำได้ว่าทับสอง

ผมก็มีบันทึกของ
สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา

เรื่องว่าด้วยสำนักเลขาธิการ
ได้รับหนังสือที่นร.

ลงวันที่ ห้า เมษายน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งถือว่า
เป็นเรื่องล่าสุด

ผมจะไม่อ่านรายละเอียดนะครับ แต่ผมขออ่านในสาระสำคัญของคณะกรรมการกฤษฎีกา

ได้พิจารณาข้อหารือของสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
โดยมีผู้แทนสำนักนายกรัฐมนตรี
เป็นผู้ชี้แจงข้อเท็จจริงมีความเห็น
แต่ละประเด็นดังนี้
ประเด็นที่หนึ่ง เห็นว่าโดยปกติการตรากฎหมาย
หรือกฎเพื่อใช้บังคับภายในประเทศใด
ย่อมต้องอยู่ในขอบเขต
การใช้อำนาจอธิปไตยของรัฐ
และองค์กรของรัฐไม่ว่าจะเป็นองค์กรนิติบัญญัติ
องค์กรบริหารหรือ องค์กรตุลาการย่อมใช้อำนาจได้จำกัดภายใต้เขตอำนาจอธิปไตยของแต่ละรัฐเท่านั้น
กรณีบทบัญญัติแห่งกฎหมายใดกล่าวถึงคำสั่งหรือคำพิพากษาของศาล
ย่อมหมายถึงคำสั่งหรือคำพิพากษาของศาลไทยเท่านั้น
ไม่ว่าจะตีความให้รวมถึงคำสั่งหรือคำพิพากษาของศาลต่างประเทศได้
ไม่อาจไม่ใช่ไม่ว่านะครับ เพราะจะขัดกับหลักการใช้อำนาจอธิปไตยของรัฐ
เว้นแต่หากผู้ตรากฎหมาย ประสงค์จะยอมรับคำสั่งหรือคำพิพากษาของศาลต่างประเทศ
ให้มีผลต้องอยู่ใน

ย่อมต้องบรรยัติไว้อย่างชัดเจน
ดังเช่นพระราชบัญญัติตรวจคนเข้าเมือง
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สิบสอง วงเล็บ หก

ด้วยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายที่ผมกล่าวมาทั้งหมด
ผมอยากจะกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า

ใช้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ทรงเกียรติ
ในการที่กำลังจะบอก เพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
ผ่านท่านประธานที่เคารพ
ผ่านไปยังพี่น้องประชาชนคนไทยทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดว่า
ประเทศไทยเราเสียเอกราชแล้ว
เราตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศออสเตรเลียไปแล้ว
เพราะเราไปยอมกำลังยอมรับ อำนาจอธิปไตยเหนือดินแดนของประเทศออสเตรเลีย
ท่านเป็นนักกฎหมาย ผมไม่ใช่นักกฎหมาย
แต่ผมหารือกับนักกฎหมายระดับประเทศไทยหลายๆท่าน

ฝากกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยัง
ท่านสมาชิกผู้อภิปราย ตลอดจนถึงท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านว่า
ประเทศไทยเราไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใคร
การที่เราจะแอบอ้างสมอ้างคำสั่งศาลคำสั่งของคณะรัฐมนตรีหรือ
คำสั่งใดๆของประเทศอื่น
มามีผลบังคับใช้กับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
ฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่ได้

ผมไล่ลำมาตั้งนานแล้วนะผมจะขอสรุปว่า
การเข้าสู่ตำแหน่งของผม
ไม่ชอบด้วยการขัดรัฐธรรมนูญมาตราที่
ประกอบกับรัฐธรรมนูญมาตราที่ เก้าสิบแปด วงเล็บ
ว่าด้วยการดำรงตำแหน่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

มาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สิบ หรืออนุ สิบ ระบุชัดเจนว่า
อรรถคดีใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับคดี
ที่เกี่ยวกับยาเสพติด ในมูลฐานสี่ประเภทด้วยกันคือ
การนำเข้า การส่งออก การผลิตและการจำหน่าย
ผมไม่ได้รับสารภาพว่าผมเป็นผู้นำเข้า
ผมไม่ได้รับสารภาพว่าผมเป็นผู้ส่งออก
และผมไม่รับสารภาพว่าผมเป็นผู้ผลิตหรือจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทเฮโรอีน
ในทางกลับกันผมรับสารภาพ ตามที่ผมได้กราบเรียนท่านประธานไปแล้ว

สิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานว่า

ตำแหน่งในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

ของเวทีการเมืองทั้งท้องถิ่นและระดับประเทศมานานพอสมควร
และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผมไม่เคยมีตำแหน่งใดๆในเวทีการเมือง
ผมใช้ทรัพย์สินหรือทุนทรัพย์จากกำไร
ในการประกอบธุรกิจโดยหักไว้ สามสิบ
ในการดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนคนพะเยา
และพี่น้องประชาชนคนภาคเหนือตอนบนและทั่วประเทศไทย
ในนามมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าเพื่อการกุศล

ผมได้สร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ ผู้ที่ประสบภัยต่างๆ
ณเวลานี้เป็นหลังที่หนึ่งร้อยห้าสิบแล้ว
ผมได้สร้างวัดสร้างวาบูรณะ ในฐานะที่เป็นพุทธธรรมกะ
ถามวัดในในจังหวัดพะเยามีวัดไหนที่ผมไม่ทำมั่ง
ผมได้ส่งผู้ด้อยโอกาสร่ำเรียน จนถึงระดับปริญญาตรีกี่รายแล้ว
ผมได้ดูแลผู้พิการทั่วประเทศไทย
ครั้งเมื่อทำสลากการกุศล
โดยหักเป็นเปอร์เซ็นต์คือ สองเปอร์เซ็นต์ จากกำไรให้กับผู้พิการทั่วประเทศไทย
ท่านประธานครับ ผมขอประท้วงครับท่านประธาน
เนื่องจากผู้ที่กำลังอภิปราย

จะเป็นการทำบุญจะการช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ย
ว่าไม่ใช่เป็นประเด็น อภิปรายที่ตรงตรงเนื้อหาสาระครับ
ขอให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ

ก็ ก็ก็เข้าประเด็นก็ได้ครับเชิญครับ

ก็ต้องขอโทษที่ผมไม่ทราบอวัยวะส่วนไหนไปเหยียบ
หรือไปสัมผัส เขาถึงลุกขึ้นมาประท้วง
ผมกำลังจะอธิบายเข้าประเด็นครับ
ว่าผมเข้าสู่เวทีการเมือง
ท่านประธานครับ ขอประท้วงครับ

ท่านผู้อภิปราย เสียดสีครับ
ผมขอให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ
ท่าน เอาเพื่อความจริงๆแล้วก็ไม่ได้เอ่ยชื่อ

การที่ผมเข้าสู่ตำแหน่งทางการเมือง
ซึ่งวันที่ผมไปสมัคร
เข้ารับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพะเยา
คณะกรรมการการเลือกตั้ง จังหวัดพะเยา
ได้ตรวจสอบคุณสมบัติของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ผมไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมว่าถูกต้องโทษ

ผลคะแนนออกมาชัดเจนครับท่านประธาน
อย่างที่ผมกราบเรียน ต่อ ท่านประธานเมื่อตอนเมื่อเช้าแล้วว่า
พี่น้องชาวจังหวัดพะเยาเลือกผม

บวกกับคะแนนที่กาทับหมายเลขสิบห้า
คือหมายเลขผมอีก สี่พัน กว่า
ตามหลักฐานที่ปรากฏบนจอ
ทำอะไรให้เกิดประโยชน์กับพี่น้อง

วันหนึ่งผมจะต้องมาดมตำแหน่งเสนาบดี
ผมเพียงคิดว่าอยากจะทำอะไรให้จังหวัดตัวเองบ้านเกิด
ได้มีความเจริญเหมือนจังหวัดสุพรรณ

หรือเหมือนจังหวัดบุรีรัมย์ที่ท่านเนวินได้สร้าง

แต่เมื่อมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยนะครับ
ก่อนที่จะนำรายชื่อ นะครับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมลงนาม
สำนักเลขาธิการ นายกรัฐมนตรีก็ตรวจสอบหมดแล้วว่า
คุณสมบัติผมต้องห้ามหรือไม่
ขัดกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรฉบับ แห่งราชอาณาจักรไทยฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือไม่
ไม่ว่าจะเป็นมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสิบ หรือมาตรา
ผมพยายามจะฟังท่านตีความข้อกฎหมายข้อรายละเอียดนะครับ
แต่สิ่งที่ท่านตีความกับผมตีความ ก็อย่างที่ประจักษ์ที่ผมนำเรียนท่านประธาน
ดังนั้นท่านประธานที่เคารพครับ ข้อที่จริงที่ผมได้ชี้แจงไปทั้งหมดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อกฎหมาย หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อเท็จจริง
ผมขอกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพ ผ่านไปยังท่านสมาชิกผู้อภิปราย
ท่านสมาชิก ผู้ทรงเกียรติที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้
ฝากไปยังพี่น้องประชาชนคนไทยที่กำลังรับฟังการถ่ายทอดสดอยู่ณเวลานี้ว่า
ชอบด้วยกฎหมายไม่ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสิบ
และเช่นเดียวกันครับ ผมเข้ามาดำรงตำแหน่งในฐานะรัฐมนตรีไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่ง
ประกอบรัฐธรรมนูญ เก้าสิบแปด วงเล็บสิบ

สิ่งที่ผมได้กราบเรียนไปทั้งหมดคือข้อเท็จจริง

ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจของกับผม
ครับ ข้อกล่าวหาที่ เพื่อนสมาชิกได้ลงนามยื่นญัตติด่วน
ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในตัวกับผม
ซึ่งข้อกล่าวหา มีทั้งหมด สามข้อกล่าวหา

ข้อกล่าวหาการบริหารราชการแผ่นดินผิดพลาด
ปกพร่องอย่างร้ายแรง
ไร้ประสิทธิภาพขาดคุณสมบัติ

ซึ่งเพื่อนสมาชิก ได้อภิปรายไปแล้วว่าการขาดคุณสมบัติ และการมีลักษณะต้องห้าม
ในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเข้าสู่การเมืองโดยมิชอบ ด้วยรัฐธรรมนูญ
และข้อกล่าวหาที่สาม การทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพล ปกป้องพวกพ้อง
โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติ
ผมก็ขออนุญาตอภิปรายท่านประธานในข้อกล่าวหาที่สอง แค่นี้ครับขอบคุณครับ
ธีรัชชัยจะใช้สิทธิ์พาดพิงตรงไหนครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับ ผมนายธีรชัยพันธุมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บอกประเด็นมันก่อนครับ
ขออนุญาตใช้สิทธิ์พาดพิงนะครับ
เนื่องจากท่านได้พูดเอ่ยถึงกับผมบอกว่า เคยแจ้งความดำเนินคดีกับผม
แล้วไปขอร้องให้ท่านถอนคำแจ้งความ
ผมคิดว่าท่านพูดความเท็จครับ ไม่พูดความจริง

เดี๋ยวต้องความจริงต้องพูดครับเพราะว่า
จริงๆแล้ว จริงๆ แล้วไม่ ได้เอ่ยชื่อไม่ได้เอ่ยชื่อนะนะ ตัวผม เองไม่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวกับ ผม
ผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวกับท่านไม่เคยอะไรคุยอะไรส่วนตัวกับท่านเลย
จริงแล้วไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับแต่เอาละครับผมให้ท่านชี้แจงนิดหนึ่งครับ
แจ้งนิดนึงครับ ผมไม่เคยรู้จักท่านในการส่วนตัวเลยนะครับ
ท่านประธานครับท่านประธานครับ
ถ้าเปิดเทปย้อนหลังไปได้นะครับ ผมไม่ได้เอ่ยชื่อท่านธีรชัยนะ
ผมพูดว่ามีเพื่อนสมาชิกตรงนี้หลายคนที่ ผมดำเนินคดีไม่ใช่ผมไม่ใช่
ไม่ใช่ผมนะครับถือว่าท่านไม่ได้ ผมไม่ได้เอ่ยชื่อ
อย่าพูดเถียงกันไปเถียงกันมาครับต้องพูดผ่านประธานนะครับ
โอเคครับถ้าท่านถ้าท่านบอกว่าไม่ใช่ผมไม่เป็นไรผมก็ไม่ไม่ติดใจ
แต่ว่าผมมีประเด็นที่จะต้องต้องเรียนกับท่านนิดหนึ่งครับ
เนื่องจากว่า ตัวท่านรัฐมนตรีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยนะครับ
ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอำนาจศาลไทยต่างประเทศ

ท่านธีรชัยครับคือ จริงๆแล้วเนี่ย
พอท่านอภิปรายเสร็จรัฐมนตรีตอบนะครับ
มันก็ต้องไปท่านอื่นต่อไปนะครับ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันก็เถียงกันไปเถียงกันมาอย่างนี้ทั้งคืน
ท่านมีประเด็นอะไรติดใจเลยครับ
นิดเดียวครับคือว่าที่ท่านอ้างกรณีของศาลต่างๆนั้น
ผมถามจริงว่า ท่านเคยเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติด
และถูกจำคุกที่ประเทศออสเตรเลียใช่หรือไม่ครับ

ท่านผู้อภิปรายได้อภิปรายไว้เนี่ย

ที่ท่านได้นำมาเนี่ยได้ผ่านการรับรองอย่างถูกต้องนะครับ
แล้วก็จะนำส่งท่านประธานเพื่อให้เป็นบรรทัดฐานของสภานะครับ
ในการที่จะนำเอกสารเข้ามาอภิปราย ก็อยากจะ ฝากท่านประธานครับว่า
ก็อย่าลืมเรื่องเรื่องเอกสารที่ท่านยืนยันว่าถูกต้องและรับรองมานะครับ
ขอบคุณครับ ครับได้รับเอกสารแล้วนะครับ ครับท่านประธานครับ
พอดีอาจจะพาดพิงถึงกับผมขออนุญาตครับผมธีรัชชัยพันธุมาศ
ไม่ ได้พาดพิงอะไรแล้วครับท่าน ธีรชัย ขออนุญาตนิดเดียวครับเรื่องการรับรองเอกสาร
นะขอเรียนว่าในส่วนเอกสารคำพิพากษาที่จะส่งกับท่านประธานแล้ว
รับรองโดย ท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรซึ่งเคยสอนที่
คณะอักษรศาสตร์จุฬา ท่านยินดีที่มาตรวจสอบ ครับ
ความถูกต้องของเอกสาร แต่ผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับ
นะที่ที่สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ว่าถูกต้องทุกคำพูด
ทุกทุกคำแปลครับ เข้าใจแล้วครับอยู่อยู่อยู่กับผมแล้วครับ